คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ ไปพร้อมๆกันครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้นนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้เขาเป็นคนที่ ศึกษาแล้วก็อยู่ในสายเกี่ยวกับเรื่องของพูดผีวิญญาณโดยตรงฮะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับยินดีต้อนรับคุณพัฒน์หมอผีฮะสวัสดีครับคุณพัฒน์ ครับ สวัสดีครับ
ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ โทรศัพท์ครับ

ผมก็โอ้โห ยังดูถ้าเป็นภาษา แบบวัยวัยรุ่นยังวัยสรุ่นอยู่เลย ครับ
แต่ศึกษาทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของคุณสัยครับ

แล้วศึกษาด้านพวกนี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จริงแล้วเนี่ยตระกูลผมเลยนะครับ
ตระกูลผมเลยเนี่ยเป็นรุ่นทวดมาเลยเนี่ยก็เป็นเสือ

ซึ่งเรียนจากทางเขมรนะครับ

ก็คือสืบทอดมาทางสายเลือดเลย

คือเราเราสืบทอดมา

แล้วเราก็รู้สึกผูกพัน
ใช่ครับก็เราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กนะครับ

แต่ซึ่งแต่ก่อนผมเป็นคนที่เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้

แต่พอเรามีอายุขึ้นนะครับ
อายุประมาณสักสิบสองปหกเนี่ยนะครับ

เราก็เลยสงสัยแล้วก็เข้าไปศึกษา

ก็ได้เรียนทางเกี่ยวกับเรื่องของ

ความเป็นมาเกี่ยวกับประวัติต่าง

แล้วมันก็สอดเนื่องกับตัวของ

เราก็เลยสงสัยว่ามันเป็นมายังไง
ก็เลยศึกษาก็ไปศึกษากับปู่

และแน่นอนฮะใครที่เคยฟังเรื่องเล่าของคุณพัฒน์
ที่เคยโทรมาเล่าหลายรายการ
เขาจะมีเรื่องราวที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหนือธรรมชาติ
และที่สำคัญคือเขาจะมีสิ่งของต่างที่เขาพูดถึงในเรื่องนั้นเนี่ย

คุณพัฒน์มาพร้อมกับเรื่องโหงพราย
โหงพรายที่ว่านี้เนี่ย

โหงพรายเนี่ยถ้าเราย้อนกันเลยจริงในสมัยโบราณ
นายทัพโบราณแม่ทัพเท่านั้นที่จะใช้หงพลาย
ก็คือว่าใช้ในเรื่องของการ

ในการเฝ้าทัพในการใช้ในการรบ

ถ้าเรามีตามประวัติอย่างพ่อขุนแผนแล้วกัน
พ่อขุนแผนเนี่ยก็จะมีการใช้โหงพราย

ก็จะเป็นการใช้โหงพลายในการกำบัง
ในการลบในการไปสืบเสาะข่าวครับ
ซึ่งถามว่าในปัจจุบันนี้ยังมีไหม
มีแต่ผู้คนเหล่านั้นจะต้องมีสมาธิในขั้นหนึ่ง
ที่จะสามารถพูดคุยหรือติดต่อกับสิ่งเหล่านี้ได้
ต้องมีสมาธิถึงขั้นอุปจารสมาธิขึ้นไป

ก็จะสามารถติดต่อกับสิ่งเหล่านี้ได้
ซึ่งโหงพายที่เรารู้จักกัน
มันก็จะเป็นลักษณะของผีไตโหงกันก่อน
ผีไตโหงแล้วก็มีความเฮียน
แล้วก็อาจจะเป็นผีที่ตายวันเสาร์
เผาวันอังคารอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็เอามาทำเป็นตัวโหงพลายในการใช้
ทีนี้โหงพายมันก็จะแบ่งแยกได้ว่า
อีกประเภทหนึ่งซึ่งคนจะเข้าใจผิดกันมากก็คือ

โหงพายกับหุ่นพยนต์มีรูปลักษณะที่คล้ายๆกัน

หมายความว่าไม่มีพบไม่มีชาติ

คือมีชาติพอหมดหมดวาระเขาไปเกิด

เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

ก็ โหงพายตัวเนี้ยที่ผมได้มาใช้เนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นของปู่ผม
ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์

ก็คือว่าวัยรุ่น แถวบ้านผมเนี่ย

จะชอบแข่งมอเตอร์ไซค์กัน

แล้วทีนี้ตรงบริเวณบ้านผม

ประมาณสัก กิโลถึงสองกิโล อยู่ในหมู่บ้าน
แล้วซึ่งเด็กวัยรุ่นก็จะชอบไปแข่งกัน
ตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็จะมาบิดแล้วล่ะ
ทีนี้เสร็จปรากฏว่า ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย

ก็เลยใช้ถั่วเขียวเนี่ยพี่
หรือว่าทราย ไปโรยไว้
ให้รถลื่น อุ้ย ถูกต้อง
ทีนี้ก็ไปโรยไว้ในครั้งแรก
ปรากฏว่าพอมีการมาแข่งกันเนี่ย
ก็ลื่นประสบบัติเหตุ

พออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์แผลหายก็เอาอีก

ทีนี้ชาวบ้านก็เกิดความรำคาญมาก
ก็เลยทำการเอาไปโรยใหม่
แต่รอบนี้บริเวณข้างถนนนะครับ

เขาตัดปลายมันก็จะเป็น แหลม แหลมแหลม

แล้วปรากฏว่าวัยรุ่นคนนี้ก็คือเป็นหัวโจกเลยนะ

ตัวก็ไปเสียบเข้ากับไม้ไผ่
นี่คือกะไม่ได้แค่เอาล้ม

ใช่เพราะว่าวัยรุ่นพวกนี้ครับหนึ่ง
สร้างความรำคาญสองมีเกี่ยวกับยาเสพติด
เวลาใครที่ไปฟ้อง ประธานหมู่บ้านหรืออะไรอย่างนี้
ก็จะมีการยกพวกไปไปตีบ้านเขาไปยิงบ้านเขาใช่เขาก็
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นผู้ไปทำ ครับ
รู้แต่ว่าก็ประสบปฏิเหตุก็ลื่น
พอลื่นเสร็จเนี่ยตัวก็ไปเสียบเข้ากับบริเวณไม้ไผ่
เรื่องนี้ก็น่าจะราวสักยี่สิบปีได้แล้วนะครับก็เสียบ
พอเสียบปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าเสียชีวิต
เสียชีวิตหลังจากที่เขาตายเนี่ยได้ประมาณสักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้
ก็เริ่มมีความเฮียน
ก็คือว่าใครที่สัญจรผ่านไปมานะครับ
ก็จะเกิด อย่างเช่นว่ายามเนี่ยครับตรงนั้นจะมีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่ง
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปทำงาน
ช่วงเช้ามืดตีสามตีสี่อะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเขาขี่ไปแล้วเขามองข้างหน้า
เขาเห็นเป็นลักษณะเหมือนมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ข้างทาง
แล้วก็มีวัยรุ่นผู้ชายนะครับนั่งอยู่บริเวณข้างทาง
แล้วก็เหมือนกับร้องโอดโอยร้องขอให้ช่วย

ถูกแบบว่าเออพี่ช่วยผมหน่อยผมไม่ไหวแล้วผมเจ็บอะไรอย่างนี้
ซึ่งยามเนี่ยก็เลยจอดรถเพื่อจะลงไปช่วย
พอยามจอดรถลงไปเนี่ยก็ปรากฏว่าเจอกับวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งนั่งก้มหน้าแล้วก็เหมือนกับว่าอย่างนี้ครับ
แล้วก็บอกพี่ช่วยผมหน่อยผมปวดผมเจ็บช่วยผมหน่อย
ยามก็เลยถามว่าน้องเป็นอะไรบ้างเป็นอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า ครับ

วัยรุ่นผู้ชายคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมา
ในลักษณะที่สีหน้าข้างนี้

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าก็เล่าลือกัน
ผีดุ ผีดุซึ่งมันก็ไม่ได้ระยะทางยาวมากนะประมาณกิโลถึงสองกิโล
แต่ชาวบ้านที่มาจะมักจะเจอคนเนี่ยร้องขอให้มีความให้ช่วยเหลือ
ซึ่งเจออีกเคสหนักก็คือว่าร้องขอให้ช่วยแต่ว่าเขาก็คือได้ยินเรื่องนี้เนาะ
เขาก็เลยไม่รู้ว่าผีหรือคนเขาก็ขับผ่านไปเลยขับผ่านไปโดยที่ไม่สนใจ
เขาบอกว่าพอขับผ่านไปเนี่ยก็เป็นเสียงตะโกนไล่หลังบอกว่ากูบอกให้ช่วยกูหน่อยทำไมไม่ช่วย
พอเขาหันหลังกลับไปเนี่ยก็คือวัยรุ่นผู้ชายคนนั้นลุกขึ้นแล้ววิ่งตามรถเขา
ในลักษณะที่มีไส้เนี่ยลากมากับพื้นเลย หรือคนไปหาปลาบริเวณนั้นจะเป็นนานะครับ
ไปหาปลา ช่วง ตีสามตีสี่ไปเก็บตะข่ายไปอะไรเงี้ยนะครับ จะ
แล้วก็จะมีการวางเบ็ดเหมือนปักเบ็ดนะครับบ้านนอกแบบเนี้ย ปักเบ็ดอ่าเขาก็จะไปเก็บเบ็ดเขา
ซึ่งเขาก็ไปเสร็จเขาก็เจอวัยรุ่น ยืนอยู่บริเวณคณา นะครับ
แล้วก็เหมือนกับว่ากำลังเหมือนกำลังก้มจะเก็บเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสาวเบ็ดอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เขาก็แบบว่าตะโกนว่าเออมาทำอะไรเนี่ยเบ็ดตรงนี้เป็นที่ที่เขาวางเบ็ดนะมันเป็นเบ็ดของเขาจะขโมยปลาเขาเหรอ
ซึ่งวัยรุ่นก็ไม่พูดอะไรเขาก็เลยปรีเข้าไปเพื่อเหมือนจะแบบไปทำร้าย
แต่พอที่เขาเข้าไปถึงเนี่ย สิ่งที่เจอคือวัยรุ่นผู้ชายคนนั้นน่ะกำลังเอามือสาวไส้ตัวเอง แล้วก็ยัดเข้าไปในท้อง
ก็เลยกลายเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฮียนในช่วงนั้น
น่าจะเป็นเรื่องที่โจทย์จันทร์กันเลยว่าเฮ้ยอย่าผ่านตรงนี้ถูกผ่านมาเจอแน่นอนถูก
ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอหลังจากเรื่องนี้มันก็เฮียนแล้วก็มันก็เริ่มเลือนลางไป
เริ่มเลือนลางเลือนลางไปทีนี้เสร็จเนี่ย ก็มาเป็นเคสที่สอง
ก็คือในที่ผมเอามาเนี่ยจะมีสองตัว
อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของ อ่า ผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน ครับ
แต่รอบนี้เขาใช้เป็นเหมือนกับลักษณะของเอ็นตกปลาขึง

พอหลังจากเหมือนกับว่าวัยรุ่นนะครับเขาก็มีความคึกขนองไม่กลัวอะไรอย่างนี้
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยมาตรวจมาตั้งด่านรอบริเวณคอสะพานนะครับบริเวณคอสะพาน
เพื่อที่ว่าถ้าเกิดมอไซค์มาเร็วๆยังไงถึงคอสะพานต้องเบรกอยู่แล้ว

ด้วยความที่วัยรุ่นเนี่ยก็นกรู้อะนะ
พอรู้ว่ามีตำรวจมาบ่อยก็ไม่แข่ง
แต่ตำรวจเนี่ยก็เมื่อชาวบ้านร้องเรียนไปก็จะต้องมาตั้งกันอยู่บ่อยอยู่แล้ว
ซึ่งเส้นนั้นเนี่ยเป็นที่โจทย์จันว่าตำรวจไม่กล้าตั้งเลย
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตำรวจเนี่ยครับ ตั้งด่าน
แล้วก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์บิดมาแล้วก็ด้วยความเร็วนะครับแล้วก็เสียงดังมาก

ตำรวจก็โบกให้จอดเขาบอกว่าเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่กำลังขี่มอไซค์เข้ามาใกล้ๆเนี่ย
พอมาถึงในบริเวณด่านที่ไฟสลัวสลัวเนี่ย มันจะเป็นไฟแดงๆแวบๆแวบๆนะมันก็จะสลัวสลัว
พอมาถึงบริเวณที่มองเห็นได้ระยะหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามอไซค์ก็จอด
ตำรวจก็ตะโกนชี้ว่าอย่าหนีนะอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าพอพูดเสร็จเนี่ยวัยรุ่นก็เดินลงมาจากมอไซค์
แล้วคอเขาก็หลุดแล้วก็กลิ้งลงไป
หน้าตำรวจ ต่อหน้าตำรวจก็ตำรวจก็เก็บด่านแล้วครับ ซึ่งเป็นที่โจษจันมาก
หรือร้องขอให้ช่วยแต่ว่าอยู่ข้างทางแต่ใช้หัวในการถืออย่างนี้
แล้วเวลามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเข้ามาใกล้ๆไฟมันจะส่องเห็นนะครับ ครับ
ก็เลยเป็นที่โจทย์จานกันมากจนชาวบ้านก็เลยมาหาปู่ผม
แล้วบอกว่าเอออาจารย์ช่วยช่วยไปไปกำลาบหน่อยไปจับหน่อยหรืออะไรก็ได้
ซึ่งลักษณะการตายเหล่านี้มันเป็นลักษณะของการตายโหง
ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ
คือการตายโหงเนี่ยมันจะคือมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะมีเวลาของเขา
เช่นเราถูกกำหนดว่าให้ตายอายุหกสิบอะไรอย่างเงี้ย
การตายโหงคือตายก่อนกำหนด จึงมีระยะเวลาที่จะต้องอยู่จนกว่าจะถึงเวลานั้น
วิญญาณเหล่านี้ก็จะเป็นสัมภเวสีซึ่งถ้ามีความอาฆาตมากอะไรมาก
ก็จะเกิดการไปรังควานชาวบ้าน ไปหลอกหลอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ครับ
ปู่ผมก็เลยไปไปเอามาไปเอามาจากจุดตรงที่เขาเสียชีวิตครับ
คนที่คอขาดเนี่ยปู่ผมได้ไปเอาเป็นลักษณะของข้าวอะครับข้างเป็นนาใช่ไหมครับ
แล้วเขาบอกว่าพอหัวขาดหัวมันก็กลิ้งตกลงไปตรงนั้น

ปู่ก็เลยไปเอาไอ้ตรงที่เป็นฟางข้าวตรงนั้นนะครับเอามาทำเป็นตัวหุ่นพยนต์

ใช่ ตรงจุดที่เขาเสียนะครับ
แล้วก็คนที่ว่าไส้ไหลเนี่ยปู่ผมได้ไปเอาเป็นลักษณะของผ้าห่อศพของเขา
แล้วก็สายสินจูงศพ เอามาทำเป็นหุ่นโหงพลาย

ส่วนวิธีการทำขถงคาถาอะไรก็อยู่ในส่วนของที่ปู่

แล้วก็เหมือนกับว่าสะกดเอามาใส่ไว้ในโหงพายตัวนี้
นั่นแหละครับ ครับก็ โหงพราย ถูกครับ ผี ครับ นั่นคือที่มาของ โหงพรายก็คือตายโหง พรายนี่คือเป็น ลักษณะของผีชนิดหนึ่งที่เอามาเลี้ยง

ทีนี้เนี่ยอะปู่ไปทำหงพลายมาได้หงพลายมา
พอปู่ถึงอายุไขหงพลายนี้ถูกสืบทอดต่อมาที่คุณพัฒน์ ใช่
เคยใช้ไหมเอ่อไม่เคยใช้อะโอเคก็มี
แต่เลี้ยงไว้อะไรอย่างเงี้มากกว่า เลี้ยงไว้ทำอะไรอะ
ก็คือว่าเราเหมือนเราตกทอดจากปู่อะเนาะคือมันยังไม่ถึงอายุไขที่มันจะไป

ถูก แล้วก็จะเป็นของสดของคาวสมัยนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนคือกุ้งผ้าปลายำ
ก็จะเป็นสมัยนี้ก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลา อ่าหรือปลากระป๋องยำใช่พี่มันของสดไง อืมนะ
กุ้งแช่น้ำปลานะใช่ อืมอ่าเอากุ้ง ดิบมาแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ก็คือกุ้งเราเราเราแปลงมาจากกุ้งผ้า อ่าปลายำก็เช่นปลากระป๋องยำ ครับ อ่า
หรือว่าเป็นลู่เลือดสด ครับครับ อ่าเลี้ยงให้เขากินเดือนละครั้ง
เดือนละหนึ่งครั้ง แล้วเขาอยู่ยังไงหมายถึงว่าเขาอยู่บนหิ้งเขาอยู่ เดือนละหนึ่งครั้ง
ใส่จะจะห่อไว้ด้วยผ้าผ้ายันที่เป็นผ้าห่อศพแบบนี้ ครับ
เพื่อไม่ให้ออกมาเพี้ยนพ่านมากวนคนซึ่งซึ่งตอนเอามาใหม่ผมยังไม่ทราบ
ก็เอามาวางไว้ที่หิ้งเฉยแล้วมีวัยรุ่นหรือว่าคนที่เขากินเหล้า
ก็ขี่จักรยานขี่มอไซค์ผ่านหน้าบ้านเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับแบบบางทียักษ์ขี่มอไซค์ก็จะชอบบิด ครับ
อ่า อ่าเป็นที่เป็นที่โจทย์จันกันอยู่
เมื่อกี้คุณพัฒน์บอกว่าถ้าเขาอยู่ในผ้าอย่างนี้

แล้วเอามาเอามาเพื่อที่จะมาเปิดดู

คุณพัฒน์เลี้ยงมากี่ปีแล้ว?
อืมนี่ผมสามสิบก็น่าจะร่วมสักสิบปีได้

สักเรื่องนี้ก็น่าจะประมาณสักยี่สิบนะ

ถ้าเขาถูกกำหนดอายุไขให้ตายในอายุหกสิบ ครับ

ซึ่งถ้าเราศึกษากันตาม

ของวิญญาณจะมีระยะเวลาที่ยาวนานกว่าโลกของมนุษย์

หมายถึงว่าหงพลายนี้วันหนึ่ง
ถ้าเป็นรุ่นต่อมาเป็นลูกหลาน

ไม่สืบทอดมันก็จะหายไปถูกไหมฮะ

ซึ่งต้องบอกว่าการที่ทำโหงพรายหรือของเหล่านี้เลี้ยงเนี่ย

ให้อยู่ตามตามความพึงพอใจของเขา อืม
ถ้าสะกดไว้จะอยู่จนกว่าจะมีคนมาแก้สะกดนั้น
แต่ถ้า ตามอายุไขอยู่ตามความสมัครใจ
ก็จะครบอายุไขก็จะมาเกิด
คุณผู้ชมฮะโดยปกติสถานีผีดุของเราเนี่ย
เหตุการณ์ต่างแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง
เพราะเรากำลังคุยถึงเรื่องของหงพลายกับหมอผีนะคุณผู้ชมนะ
คุณพัฒน์นี่คือฉายาของเขาคือเขาเป็นหมอผีจริง
และทุกวันนี้ก็มีคนมาขอความช่วยเหลือมาให้แก้นู่นแก้นี่
แต่ตัวคุณพัฒน์ไม่รับทำอย่างเดียวคือเรื่องของคุณสายมนต์ดำ

หรือว่าการเลี้ยงผีก็เหมือนกันจริงผมไม่ได้เลี้ยงแค่ห่มพาย

แต่ว่าในกรณีที่เราเลี้ยงเราจะใช้การเจรจามากกว่า

อยู่สร้างคุณประโยชน์นะ

ผมว่าหลายคนคงอยากจะเห็น

ไม่ใช่ว่าแกะปุ๊บแล้วเขาไปไหนก็ไม่รู้
คือไปเนี่ยไอ้ตาอย่างเรามองไม่เห็น
แต่คุณพัฒน์เขาจะเห็นไม่เห็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ขอดูตนแรกผมเรียกเป็นตนถูกไหม ครับ

ตนที่โดนไม้ไผ่

มีเลือดมีหนองเปื้อนปกติ ครับ ครับ อ่าเมื่อกี้ทีมงานของเราจับไปแล้วนะทีหนึ่งนะ สบาย แล้วก็จะลงตัวอัคระอาคมไว้ อ่าอันนี้
ตนที่ที่โดนไม้ไผ่ โดนไม้ไผ่
อันนี้คือทำมาจากที่เมื่อกี้คุณพัฒน์เล่าคือผ้าห่อศพ
ครับ กับ สายสินสายสินครับ
ที่เป็นตายสินตาสังเขาก็จะยังมีความเป็นเป็นเลือดเป็นเป็นเลือดเป็นหนองนะครับก็ยัง
มีอยู่ มีกลิ่นไหม ไม่มีครับ

เราจะนึกถึงพอมันผ่านการเวลามา

ข้างในก็จะเป็นผ้าห่อศพ

ถูกพันด้วยสายสิญจน์

ที่เขาโดนไม้ไผ่แทงนะครับ

ใช่จะทำให้เป็นรูให้รู้ว่าอันนี้คือตัวไหน
เขาออกมาบ้างไหมอะอยู่ที่บ้านอะ

ก็บางทีตามอุปนิสัยของเขานะครับ

หรือว่าคนในบ้านหรือว่าบางทีคนที่มาหา

อาจารย์มีจริงหรือเปล่าอยากเห็น

เช่นวิ่งขึ้นบันไดหรือของ

ผมจะไม่พูดอะไรอะไรแบบนั้น

ที่โดนเอ็น
ตัดหัวขาดแล้วคุณปู่ใช้ฟาง
ใช่ครับ ก็จะเป็นต้นนี้ครับ นะครับ
มีการเขียนวาดไว้อย่างนี้เลยเหรอ?
ใช่ครับลักษณะคือ คุณฮีมเนี่ยโดนเอ็นนะครับตัดบริเวณลำคอแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งทางปู่ผมก็จะใช้ฟางหรือว่าต้นข้าวตรงบริเวณที่หัวของเขาเนี่ยหล่นลงไป
นะครับแล้วก็เอามาทำเป็นหุ่นนะครับเราจะเห็นว่าเป็นนะครับเราจะเห็นเป็นฟางเลย
เราจะเห็นเป็นฟางเลยเนี่ยเห็นเป็นฟางเลยครับ นะครับแล้วก็ บริเวณลำคอเนี่ยก็จะมีรอยขาดอยู่ แต่ว่าจะมีลักษณะเป็นเหมือนปมเชือกที่ผูกไว้

ให้เขาอยู่ของเขาไปจนวันหนึ่งเขาสิ้นอายุไขของเขา

มีอีกหลายตนต้องบอกว่าอีกหลายตน

จากทางประเทศเพื่อนบ้านที่ผมไปเอามาเลี้ยงเนี่ย
อันนั้นก็จะต้องเส้นด้วยเครื่องในไก่สด

แต่ว่าทางประเทศเพื่อนบ้านเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่ง นะครับ

เลือดสดแล้วก็น้ำตะไคร้
เป็นคำถามที่ผมอยากถาม

อย่างนี้อะ ตนแรกเมื่อกี้ที่เอามาที่โดนไม้ไผ่

ถ้าเราจะเห็นอย่างนี้ก็จะเห็นเป็นฟางเลยเห็นไหมครับ
เป็นฟางเป็นเป็นฟางเลย

แล้วจับดูได้ไหม

ต้องบอกว่าช่วงคนเราดวงตก

บางทีก็อาจจะมีการหยอกล้อกัน

เพราะทีมงานเราคนหนึ่งจับไปแล้ว
ด้วยความที่ทีมงานเราก็ต้องอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง

ไหนโหงพรายมาอยู่กับเราตรงนี้แล้ว

ขอฟังเรื่องราวของเขาหน่อยได้ไหม

ทั้งคุณหนุ่มกับคุณฮีม

เอาตั้งแต่ที่ว่าปู่ผมเอาเข้ามาไว้ในบ้านก่อนเลยแล้วกัน

ก็คือว่าในตอนนั้น
ก็คือที่บ้านจะมีลูกหลานกันประมาณสี่คน

ทีนี้ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะนะคะ
เราก็จะแบบกลางคืนบางทีหิว
ก็จะลงมาเจียวไข่กินอะไรกินเนี่ยครับ

คืนนั้นเนี่ยก็คือตัวผมกับน้องชายเนี่ย

ก็เราก็เดินออกจากห้องมาเพื่อที่จะ
ลงมาชั้นล่างเพื่อมาเจียวไข่นะครับ

เราเห็นก่อนว่ามีคนนะครับ
นั่งอยู่ที่โต๊ะทานอาหาร

เราก็มองเราก็นึกว่าเป็นอาเรา
เราก็เลยตะโกนเรียกว่าเรียกเรียกอานะครับว่าเออ

ซึ่งโดยปกตินิสัยของคุณอาเนี่ยถ้าเกิด

เอ๊ะทำไมวันนี้อาเราไม่ไม่บ่น
บ่นก็ปรากฏว่าเราก็เลยเดินลงไป
พอถึงขั้นที่ กระพักของบันไดเนี่ย

ใครก็ไม่รู้เป็นผู้ชายแปลกหน้าตัดผมรองทรง
นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารนะครับ

ซึ่งตรงนั้นจะมีเศษอาหาร

ขโมยเข้าบ้านหรือเปล่าอะไรเข้าบ้านหรือเปล่านะครับ
ก็เลยโผล่กระโดดออกไปเลยเพื่อจะไปดู

คือเราเจอเป็นผู้ชายที่มีแต่เลือดทั้งตัวเลย
แล้วก็มีลักษณะของของลำไส้ที่ห้อย

หยิบกินแล้วเขาก็หันขึ้นมามองหน้าเราแล้วยิ้มให้เรา
เราก็วิ่งขึ้นข้างบนบ้านเลย
ตอนนั้นรู้เรื่องหรือยังว่านั่นคือโหงพลายที่

ยังไม่รู้ตอนนั้นก็สักประมาณสิบสองเอง

อันนี้คือจะเป็นเรื่องของของคุณหนุ่มนะครับ
หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาในบริเวณบ้าน
อย่างบางทีปู่ผมไม่อยู่นะครับ
แล้วเขามาหาเขาก็จะถอยรถเข้าบ้าน

แต่ทางลูกศิษย์ที่มาเขาจะบอกว่า
มีผู้ชาย ตัดผมรองทรงนะ

โบกรถว่าถอยถอยถอยอะไรอย่างนี้
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย

หรือว่าบางทีลูกศิษย์มาที่บ้าน
แล้วก็เหมือนกับว่ามีปัญหากับแฟน
แล้วมาปรึกษากับปู่ผม
แล้วเหมือนกับแฟนเขาจะทุบจะตีอะไรอย่างนี้
เหมือนมาดักจะตีดักจะฟันอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็หลังจากที่ออกจากที่บ้านปู่ผมไปเนี่ย

เพื่อที่จะแบบถีบให้ล้มแล้วก็ทำร้าย ทำร้าย
ใช่เขาบอกว่าพอขี่มอไซค์ตามไปเนี่ย
ยกเท้าจะถีบเนี่ยช่วงสี่ห้าโมงเย็นเองนะ
เห็นผู้ชายนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเมียเขา
แล้วก็หันมาแต่หันมาแต่หัวบิดมา

ครับ เขาก็เบรกล้อตายเลยอะ อืม
หรือว่าตัวอันนี้เป็นของของคุณหนุ่มนะครับ
แต่อย่างของคุณฮีมเนี่ย
เวลาโบกรถก็จะมีถือหัว
หรือว่าคนเข้ามาในบ้านมาหยิบข้าวหยิบของโดยที่ไม่บอกเขา

เขาจะออกมายืนถือหัวบ้างเอาหัวตั้งบนโต๊ะบ้าง

จนต้องไปบอกปู่แล้วปู่ก็เหมือนกับลักษณะว่า

เจอแบบไอ้ถอดหัวถือหัวนี่ผม
คือแถวบ้านผมต้องบอกว่าบ้านผมข้างหลังจะเป็นนาเนอะ

แล้วก็ชอบมาหยิบนู่นจับนี่

ก็จะเจอสองคนนี้เป็นประจำ
นี่คืออันดับต้นที่มีการพบเจอมากที่สุดเลยป่ะ

หลังจากที่รับจากปู่มา
จริงผมรับมาตั้งแต่ก่อนปู่จะเสีย
เพราะว่าพอปู่อายุมากขึ้นก็ไม่ได้มีการคุมอะไรเขา
เขาก็จะเริ่มกวนคนในบ้าน

นะครับพอมาอยู่กับผมเองเนี่ย
ก็จะมีลักษณะของอย่างที่ บอกไว้ว่า

วิ่งไล่ลากไส้ถือหัว
อะไรอย่างเงี้ยของจะเป็นจะเป็นอุปนิสัยของเขา
หรือว่าถ้าอยู่ในบ้านบางทีผมเอง
เรานั่งนั่งสวดมนต์ตอนกลางคืนสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเงี้ย
เราจะรู้สึกเลยว่ามีคนมายืนข้าง
ถ้าเราออกจากสมาธิลืมตามาเนี่ย
เราจะเห็นแวบนึงว่าเป็นผู้ชายที่ถือหัวแล้วยื่นมาให้เราดู

แล้วก็อยู่ในบ้านจะมีการหยิบของ
ยกของเล่นนู่นหยิบนี่หยิบนั่น

บางทีเดินขึ้นบันไดอ่าสมัยก่อนที่บ้านผมเนี่ยอ่า
แม่ผมเนี่ยจะชอบเล่นเล่นไพ่

เวลาเล่นแล้วก็จะมีแบบเพื่อนฝูงมาเล่นกันเนี้ย

ทีนี้เสร็จผมก็จะบ่นว่าอย่าเสียงดังรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะแบบดังกันอยู่อย่างนี้ประจำ
จนตั้งแต่พอเอาสองคนนี้มา

คนเล่นไพ่เนี่ยกำลังเล่นไพ่
แล้วก็เห็นเป็นผู้ชายเนี่ยเดินผ่านเข้าไป
เดินผ่านเข้าไปแล้วก็หัวเนี่ยตกกลิ้งมาเลย

เลิกงานกันมาห้าหกโมงเย็นแล้วก็มาเล่นกันห้าทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ย
เดินผ่านไปอย่างนี้เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็คนนั่งนับไพ่เล่นไพ่อย่างเงี้ย
เดินไปถึงพอเดินพ้นวงไพ่ปุ๊บหัวตกกลิ้งลงมาเลย
หรือว่าวิ่งลากอะไรไม่รู้ขึ้นบันไดพอมองไปเป็นลำไส้อย่างนี้

ไม่ค่อยได้ อ่าคุมครับ คุม ยังออกมา เหมือนโตเหมือนโต คุมเอา ถ้าไม่คุมก็ยังออก
ยังมีพี่บางท่านมีพี่บางท่านที่ไปที่บ้าน อยากรู้อยากเห็นบางทีบอกว่ามีไหมอะไรไหมเงี้ย

ก็ยังยังมีอยู่อยู่ในทุกๆวันนี้นะครับ
แต่อย่างน้อยก็ยังดีที่คุมอยู่นะ คุมไว้
คุมไว้ก็จะคุมด้วยครูบาอาจารย์ด้วยปู่ปู่ฤาษีที่เรานับถืออะไรเนี่ยนะก็จะขอ

ไม่บังคับคุมไว้คือไม่ให้ออกมาเกะเกเรคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ
จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะครับ ตัวเขา
นี่คือเรื่องราวของโหงพรายทั้งคู่ที่คุณพัฒน์เลี้ยงเอาไว้
หรือว่ามี บางทีเราคิดถึงใครสักคนหนึ่ง อืม
คิดถึงใครสักคนเหมือนเหมือนรุ่นพี่เราที่แบบนับถือกันนานๆแล้วไม่ได้เจอหน้ากันอย่างเงี้ย
เขาก็ อยู่อีกที่หนึ่งอย่างผมอยู่มินบุรีเนี่ยเขาอยู่ร่มเกล้าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไกลกันมาก
เราก็ได้แต่บ่นบางทีนั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จแล้วก็บ่นเออไม่มาหาเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยพี่ ขี่มอไซค์มาหา เขาบอกว่าขี่มาถึงปุ๊บโวยวายมาก่อนเลย
โอ้โหไม่มาหาแค่นี้ต้องให้คนไปตามเลยเหรอ ตามยังไงอะก็เนี่ยกำลังล้มตัวนอน อืมอืม
คนนอนตะแคงนะครับแล้วก็เหมือนเอาเอามือเท้าอย่างนี้
มาถึงอะมานั่งอยู่ข้างเตียงแล้วมันดึงแขนลงแล้วบอกว่าทำไมไม่ไปหาอาจารย์ อืม
มาเรียก บ่อย ค่อนข้างบ่อย
คุณพัฒน์ครับเรามาถึงช่วงนี้แน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ ครับ
ทุกวันนี้ยังมีเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้อยู่
คุณพัฒน์อยากจะแนะนำอะไรไปถึงคุณผู้ชมที่บางคนอยากจะเข้าสู่ทางรัฐ
เฮ้ยฉันชอบคนนี้ ฉันอยากได้แบบนี้
แล้วฉันกำลังจะไปหาใครสักคนหนึ่งที่ทำสายดำ ให้กับตัวเอง
เพื่อที่จะได้ของสิ่งนั้นมา ครับ อยากจะแนะนำอะไรเขาไหมอะ
คือหนึ่งเลยเอาสิ่งแรกก่อนเลยนะครับที่ที่มีคนมาปรึกษาผมเกือบทุกวัน ครับ
คือต้องบอกว่าด้วยยุคโลกาภิวัตน์นะครับ โลกมันไว มนุษย์เนี่ยตามไม่ทันโลก
ก็จะต้องการหาที่พึ่งต่าง อาทิเช่นเราจะไปขายของแล้วกัน
บางทีก็แบบเฮ้ยยอดขายไม่ดีนู่นนี่นั่นไปขอพรหรือบางคนไปบน
หรือบางคนมีหนักกว่านั้นอาจจะแบบว่าไปทำพิธีต่าง
หนึ่งสิ่งที่คุณควรจะคิดไว้ก่อนหรือว่าคุณต้องศึกษาให้ละเอียดก่อน
ว่าสิ่งที่คุณจะไปทำหรือจะไปเอามาใช้หรือลงไปในตัวคุณเนี่ย
มันคือวิชาอะไร มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร
สองผู้ที่ลงให้คุณเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่า หรือว่าหลอกลวง ซึ่ง
ซึ่งผมจะบอกไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันว่ามีหลาย ๆ เคสนะครับที่มาหาผม
ซึ่งโดนหลอกมาค่อนข้างเยอะ ถึงขั้นเสียเงินเสียทองเสียตัวเลยก็มี
นะครับเพราะฉะนั้น ให้ศึกษาให้ละเอียดก่อนเลยว่า
ไอ้สิ่งที่คุณจะไปเอามาหรือจะทำเนี่ย

หลายคนเช่นเอาสีพึ่งและอะไรมาใช้เป็นของผีของพาย
คือคืออย่างสมมุติเราไปหาอาจารย์คนหนึ่งเราก็จะต้องบอกว่า
อาจารย์ขอที่แรงที่สุดเลยนะ อืม

ขอแรงเลยแต่โดยที่ไม่คิดถึงผลลัพธ์

ปู่ผมจะสอนเสมอว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้
จะต้องแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งที่เท่าเทียมเท่านั้น อืม
เพราะฉะนั้นเวลาการทำเรื่องพวกนี้ก็จะต้องมีการ
จะต้องมีการอะไรอะต้องแลกด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ต้องแลกด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นคนถือของ
ก็จะต้องมีข้อห้ามต่าง ที่คุณต้องปฏิบัติ
ถ้าคุณไม่ปฏิบัติก็คือผิดครูเข้าตัว

สองระวังโดนหลอก นะครับ อืม
แล้วก็สามทางที่ดีถ้าเป็นมนต์ดำเลยเนี่ย
คำว่ามนต์ดำคือทำแล้วผู้อื่นเดือดร้อน

เพราะมันเข้าตัวขึ้นมาไม่คุ้ม
อ่าผมอยู่ในตรงนี้มาเนี่ย

สามสิบเนี่ย อ่าสิบแปดปี

นะครับ ผมเจอมาค่อนข้างเยอะ
ที่ไปหาของพวกนี้มาใช้แล้วเข้าตัว
มีอาการต่างๆเป็นบ้าวิปลาสหรือว่า นอนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่
โดนกินข้างในแบบนี้นะครับ
เห็นกลางคืนเนี่ยนอนอยู่เนี่ยเห็นเป็นคนมาจกไส้จกพุงกินเลยก็มี
จะร้องโวยวายให้ลูกหลานช่วยหรือว่ากลางวันนอน ไม่มีเรี่ยวมีแรง
แต่กลางคืนลุกขึ้นกินข้าวเป็นหม้ออย่างนี้ มันเข้าตัวจากที่เขาเคยไปเอาของมาใช้
เพราะฉะนั้นของดำเนี่ยมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าดำ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสิ่งแลกเปลี่ยน ซึ่งไม่ควรจะไปยุ่ง
อย่างน้ำมันพลายถ้าอย่างที่พี่แจ๊คพูดเมื่อสักครู่ว่าเรื่องของความรักเนาะ
ส่วนมากจะมีหนีไม่พ้นสองอย่างคือหนึ่งน้ำมันพราย สองเสน่ยาแฝด อืมครับ
สองอย่างนี้เป็นมนต์ดำแล้วให้ผลค่าตอบแทนสูงมาก
สำเร็จไวได้จริง แต่ค่าใช้จ่าย เอาเป็นเงินปกติก่อนเลย ครับ อืม
น้ำมันพายบางทีที่ผมเคยเห็นบางทีเก๊ด้วยขวดแค่นี้
แต่ด้วยความที่แบบอยากได้อะอยากได้เขามาครอบครองอะก็ยอมเสีย อืม
พอถ้าเป็นของจริงเอาไปดีดใส่เนี่ย ต้องบอกว่าน้ำมันพรายเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีวิชาเท่านั้นถึงจะใช้ได้ อืม
เพราะว่าพรายที่เราดีดใส่เขา มันจะกินตัวของผู้ที่โดนดีด อืม
เต็มที่ไม่เกินสามเดือนก็อาจจะต้องอ่อนแรงหรือว่าเสียชีวิตนอนเสียชีวิตไปอะไรอย่าง เงี้ยนะครับ อืมอืม
แล้วความร้ายของน้ำมันพายคือเมื่อตายเป็นผีแล้ว ก็ยังจะต้องกลับมาอยู่กลับมาเสพสมกับผู้ที่ดี
แล้วก็จะกินพลังชีวิตของผู้ที่ดีดไปอีก นี่คือในเรื่องของน้ำมันพราย
แต่เรื่องของเสน่หยาแฝดหรือว่าฝังรูปฝังรอยเนี่ยที่ทำเป็นหุ่นถ้าเราดูในหนังจะเป็นหุ่นประกบกัน อืม
ตัวนี้ก็จะให้ผลคือทำอะไรไม่ขึ้น เพราะว่าไอ้ตัวของฝังรูปฝังรอยเนี่ยจะต้องประกอบด้วยดินเจ็ดป่าช้า ปั้นขึ้นเป็นหุ่นของคน
แล้วก็ใส่ผมขนเล็บฟันหนังอะไรก็แล้วแต่ของของผู้ที่จะทำ นะครับ อืม
แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆใส่ไว้ที่หุ่น แล้วปั้นขึ้นเป็นตัว แล้วก็เอาไปประกบแล้วก็มัดด้วยสายสิญจน์ตาสาง อืม
แล้วก็มีอาจจะเป็นใบลักซ้อนลงพระอาคมอะไรต่างประกบแล้วเอาไปฝัง
เท่ากับว่าผู้ที่ทำและผู้ที่โดนกระทำจะต้องถูกฝังพร้อมกัน
การฝังหมายถึงการตกต่ำ เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำและผู้ที่จะกระทำจะทำอะไรไม่ขึ้น อืม
ตัวปู่ผมเองเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นต้องเป็นเรื่องของกรรมนะฮะ
ในช่วงบั้นปลายของชีวิตที่แกจะเสียชีวิตเนี่ย ผมไปเฝ้าแกที่โรงพยาบาล นะครับ ครับ
แกก็จะบอกว่าเห็นคนเนี่ยมาหาแกบ่อย
หรือแกเหมือนกับคุยกับใครสักคน

หิวไหมได้กินอะไรหรือยัง
เราก็นึกว่าคุยกับเราบอกเปล่าเขาคุยกับอีกคนนึง

เหมือนกับที่ ปู่เลี้ยง ผีที่แกเลี้ยงใช่
คือหลายเรื่องหลายราวที่เราเคยได้ยินได้ฟังมานะครับคุณผู้ชมครับ

มันมีบทเรียนมันมีคติเตือนใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ
อย่าไปยุ่งอย่าไปคล่องอย่าไปเกี่ยว

การที่เราจะให้ใครสักคนหนึ่งมารักมาชอบเรา

ต้องศรัทธาจากตัวเราเอง
ไม่ใช่ใช้ทางรัฐลักษณะแบบนี้
เพราะผลสุดท้ายมันจะจบไม่สวย

ผมกล้าพูดเต็มปากเลยว่ายังมี
เพราะว่าในแต่ละวันที่ผมใช้ชีวิตเนี่ย

คนมาขอความช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ
แล้วเราก็จะช่วยเขาเป็นทานไป ครับ
อย่างตัวผมเองผมก็ช่วยคนมาเรื่อย

จะเรียกก็ค่าครูสิบสองบาท นะแต่ อืม

เอาของที่เป็นพุทธคุณปกติเนี่ย มี
เราก็ใช้คุณพระซะดีกว่านะครับ

ก็ทั้งหมดเลยอย่างที่คุณพัฒน์บอกนะครับว่า
บางทีมันก็แก้ไม่ทันนะคุณผู้ชม
อย่าไปยุ่งอย่าไปคล่องอย่าไปเกี่ยวกับมัน

และวันนี้รายการสถานีผีดุของเรานะครับ
ขอบคุณแขกรับเชิญที่มา
แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่หลายคน

และตอนนี้แขกรับเชิญนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
นักเล่าท่านนี้เขามีวิธีการเล่าที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
และที่สำคัญเรื่องของพี่เขาเรื่องของเขา
ดาร์กและสนุกตื่นเต้นทุกเรื่องครับ
พี่ปลาจ๊ะเอ๋ครับสวัสดีครับพี่ปลาครับ

มาเป็นแขกรับเชิญของสถานีผีดุของเราอีกหนึ่งครั้ง
ปลาก็จะมีวิธีการเล่าของพี่ปลา
ที่แต่ละเรื่องที่ประสบพบเจอมาต้องบอกว่าโอ้โห
บางเรื่องมันก็ดำดิ่งบางเรื่องมันก็ดาร์กไปเลย
อย่างเช่นเรื่องราววันนี้ที่เราจะมานั่งพูดคุยกัน
แค่ชื่อเรื่องคุณผู้ชมฮะ จิตเดรฉาน
อันนี้ก็ถือว่าดาร์กแล้วนะ เรื่องราวเป็นยังไงครับพี่ปลา
ค่ะ เรื่องนี้ต้องเอ่อขออนุญาตให้เครดิตน้อง เอฟ ซี อยู่ท่านหนึ่งนะคะ
ที่ว่าในขณะที่เขากำลังรู้สึกว่าเขาอยากคุยกับใครสักคนนึงเนี่ย
ประมาณย้อนไปเมื่อสิบวันที่แล้วเขาได้ใช้เฟสออตานทักอินบล็อกมาหาพี่
โดยการที่บอกว่าพี่ปานหนูติดตามพี่นะคะแต่ว่าหนูมีเรื่องอยากจะคุยด้วย
ทีนี้คำแรกที่เขาทักมาเนี่ยค่ะคุณแจ๊คก็คือเขาพูดทำนองว่า
เขาอยากฟังเรื่องเราพูดมากกว่าคือเหมือนเล่าอะไรก็ได้ให้หนูฟัง
รู้สึกว่าหนูสบายใจอืมทีนี้ระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยค่ะ
ด้วยด้วยว่าเหมือนที่ใครติดตามพี่อยู่จะทราบว่าพี่อาจจะมีจิต
สัมผัสหรือว่าเห็นสิ่งลี้ลับได้อย่างเงี้ยแต่อาจจะเห็นด้วยตาเนื้อ
แต่ขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยค่ะสิ่งที่พี่สัมผัสได้คือพี่ได้ยินเสียง
เหมือนใครอะสวดมนต์อยู่ข้างเขาอืมก็เลยได้ถามน้องเขาไปว่า
อ่าตอนนี้น้องอยู่กับใครคะเขาบอกหนูอยู่คนเดียวค่ะ
พี่ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมพี่ได้ยินเสียงเหมือนสวดมนต์
แต่เสียงสวดมนต์เนี่ยมันมาจากวิทยุหรือว่ามาจากมือถืออะไรหรือเปล่า
เขาก็นิ่งไปคือเสียงเขามันดิ่งไปเลยค่ะณเวลานั้นพี่ก็เลยบอกว่า
มันมันอีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือถามเขาว่าน้องน้องกลัวผีไหม
เขาก็ยิ่งเงียบหนักไปอีกสักพักเสียงเขาก็ร้องไห้ขึ้นมาอืม
บอกพี่หนูกลัวจนหนูไม่ไหวแล้วตอนนี้อืมก็เลย
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นค่ะคุณแจ๊คค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตใช้ชื่อสมมุติน้องแล้วกันนะคะก็คือน้องคนนี้ชื่อน้องเทียน
อ่าแล้วทีนี้พอระหว่างที่คุยกันเนี้ยค่ะน้องเทียนบอกว่า
พี่เห็นอะไรอีกไหมหลังจากนั้นพี่ก็บอกว่าพี่เห็นเหมือนเงาดำอะ
มันเป็นจิตที่มาว่าเหมือนอยู่ข้างเขากับเสียงสวดมนต์
พอเราได้พูดถึงตรงจุดนี้ค่ะคุณแจ๊คมันทำให้เขารู้สึกว่า
เขาอยากมีใครสักคนหนึ่งที่เขาสามารถจะคุยได้อย่าง
อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พี่มั่นใจว่าเขาคุยโดยที่เขาไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรเลย
พี่เริ่มคุยกับเขาตอนห้าทุ่มครึ่งระยะเวลาจากห้าทุ่มครึ่งถึงตีสามเนี่ย
โดยเรื่องราวที่เขาพูดอะคุณแจ๊คคือมันฟังอาจจะไม่ได้เป็นศัพท์หรือว่า
สับสนอะไรก็แต่เราเอามาเรียบเรียงใหม่แล้วก็เรื่องเนี้ย พี่ได้ขออนุญาตน้องเขาแล้วด้วยว่า
จะนำเรื่องนี้เข้ามาเล่าได้ไหมเขาก็อนุญาตที่จะให้มาเล่านะคะ
แต่ว่าเฟสที่น้องติดต่อมาเนี่ยเป็นเฟสอวตารคืออาจจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเท่าไหร่ค่ะ
เรื่องนี้ก็คือย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบห้าปีที่แล้วครับน้องคนนี้สมัยก่อนก็คืออยู่ทางต่างจังหวัด
อยู่อ่าจังหวัดหนึ่งแล้วกันนะคะเขาเป็นคนที่เขาบอกว่ายอมรับว่าตอนวัยรุ่นของเขาอะ
มันคนใจแตกก็คือเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเกเลอะไรอย่างนี้ก็เที่ยว
ด้วยความที่จบมต้นแล้วก็ไม่ได้อยากเรียนต่อพอเขาไม่ได้อยากเรียนต่ออย่างเงี้ย
แม่เขาเองก็คือมีพ่อใหม่เหมือนกับว่าเขาโตกับครอบครัวที่ค่อนข้างบ้านแตกแสลกขาดอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเขาก็ตอนนั้นด้วยความที่ว่ายังอยากมีเงินอยากมีรายได้รักสนุกอะไรอย่างนี้ได้ไปรู้จักเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
เพื่อนผู้ชายคนนี้ พี่ขอใช้คำว่าน้องวุฒิละกัน ค่ะน้องวุฒิเนี่ยเป็นลูกของผู้มีอิทธิพลใน จังหวัดหนึ่ง นะคะ
ด้วยด้วยว่าเพื่อนของคนเขาคนนี้ได้ชักชวนกันด้วยว่าเฮ้ยถ้าอยากมีรายได้เนี่ยมาทำงานกับพ่อเราสิ
พ่อเราจะมีรายได้กับกับน้องเทียนคนนี้น้องเทียนก็ตัดสินใจบอกว่า มันงานสบายเงินก็เยอะ
แล้วแถมทำงานกับผู้มีอิทธิพลด้วยอย่างน้อยเนี่ยเราแทบที่จะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย
น้องก็เลยตัดสินใจที่จะบอกแม่ไปว่าเออจะไปอยู่กับบ้านเพื่อนตรงนี้
พอไปถึงอะคุณแจ๊คคือครอบครัวของน้องวุฒิเนี่ยเบื้องหน้าเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลแต่เบื้องหลังอะ
เขาเรียกว่าทำงานเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา
เบื้องหน้าจะมีเขาเรียกว่านักบุญหรือว่าการทำทานต่างเยอะแยะมากมายไปหมด
คือฉากหน้าชอบทำบุญให้คนเห็นว่าเนี่ยเป็นคนธรรมธรรโมชอบช่วยเหลือคน
แต่ฉากหลังเขาอาจจะทำธุรกิจสีเทาบางอย่าง
ใช่ค่ะแล้วสิ่งหนึ่งที่ฟังแล้วรู้สึกว่าตัวพี่เองเนี่ยก็สะเทือนใจก็คือ
ธุรกิจสีเทาตรงนี้ยังไม่พอเท่ากับว่ามีการรวมทุนของผู้ระดับหลายหลาย
มีชื่อเสียงหลายท่านในจังหวัดนั้นนะคะอาจจะไม่ได้ครอบคลุมมากอะไรอย่างนี้
ทีนี้เขาต้องการที่จะชอบเด็กคือเด็กสาวที่อายุสิบสี่ถึงสิบเจ็ดประมาณเนี้ย
เขาจะเค้นหาเด็กกลุ่มนี้มาโดยการที่ให้พวกนายใหญ่หรือผู้มีอิทธิพลแบบเนี้ย
ทุกครั้งที่ได้ไปเนี่ยน้องก็จะได้ค่าตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะสูง
เคสเนี่ยก็ได้แบบเต็มใจบ้างบางเคสไม่เต็มใจบ้างเหมือนกับเป็นการล่อลวงไป
เพื่อที่จะไปให้กับผู้ใหญ่แบบนี้ค่ะ
จนมีอยู่วันหนึ่งน้องเทียนเนี่ยได้มีโอกาสแบบว่า
เฮ้ยถ้าหาเด็กไม่เกินสิบห้ามาได้อีกครั้งนึงเนี่ย
เขาจะให้เงินตอบแทนที่มากพอ
กับเด็กอายุสิบหกสิบเจ็ดอย่างนี้ค่ะคุณแจ๊ค

เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาคงอยากที่จะเอาผู้หญิงมาหายให้กับนายเขา
ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจกลับไปบ้านบ้านแม่เขา
คือที่เขาทำงานอยู่อะค่ะกับบ้านแม่มันอยู่คนละที่กัน
เขาก็เลยกลับไปหาแม่เขาแม่เขาก็อยู่กับยังอยู่กับพ่อเลี้ยง

คือยังไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไร

คือโทษนะคุณแจ๊คคือแบบว่ามาทำไมอะไรประมาณเนี้ย

ตัวคุณเทียนเองเนี่ยก็ไม่ได้บอกแม่ว่าตัวเองมาทำอะไร
ก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งคือ
เป็นเด็กสาวใสเลยแหละค่ะ

เพนเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนรุ่นเดียวกันกับน้องเทียน
แต่น้องเพนเนี่ยก็คือพอจบแล้วตัวเองได้เรียนต่อ

ทีนี้พอด้วยความที่สองคนนี้ค่ะคือมาเจอกัน
ตอนนั้นเป็นจังหวะที่น้องเพนกำลังที่จะมี puppy love

ด้วยความที่คว้างแล้วก็ไม่กล้าเล่าให้ครอบครัวฟังว่าตัวเองเนี่ย

ปรึกษากันน้องเทียนก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวไปปรับทุกข์กันไหม

แต่ระหว่างที่ปรับทุกข์เนี่ยมันธรรมดาแล้วค่ะเวลาคนที่อกหักหรือ feel อะไรประมาณเนี้ยอยากดื่มซึ่งน้องเพนเนี่ยดื่มไม่เป็นน้องเทียนคะยั้นคะยอที่จะให้น้องเขาอะดื่ม สุดท้าย น้องก็ดื่มด้วยความที่อาการมึนเมาอย่างเงี้ย
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพากลับไปส่งที่บ้าน
แต่น้องเทียนเนี่ยไม่ได้พาน้องเพนกลับไปบ้าน
ถ้าเขาว่าพาน้องเพนไปบ้านผู้ใหญ่คนท่านนี้ ครับ
พอไปถึงก็ได้เอาให้กับผู้ใหญ่ท่านนี้
ได้มีการกระทำชำเลาเกิดขึ้น
ซึ่งระหว่างที่กระทำชำเลาเนี่ย

คือพอตัวเองทำแล้วอย่างนี้ค่ะ

เวียนอย่างเงี้ยเหมือนกับค่อนข้างที่จะอยู่ที่นั่นเลย

ถามพี่ได้มีโอกาสถามน้องเทียนว่า
ซึ่งเป็นเคสแรกไหมที่ทำแบบนี้

ว่ามันเยอะมากแล้วก็ไม่ได้เคสแรกด้วยแต่
แต่เคสนี้ค่อนข้างที่จะเซ็นทีฟหน่อยเนื่องจากว่า
เขาไม่ได้ยินยอมร้อยเปอร์เซ็นต์
และที่สำคัญก็คือปกติถ้าคนอื่นเนี่ย
จะไม่มีการวนเวียนเกิดขึ้นแบบนี้
แต่เคสนี้มันมีการวนเวียนของลูกน้องเข้ามาด้วย
ทีนี้พอเวลาผ่านไปค่ะคุณแจ๊ค
น้องเพนเนี่ยมีการตั้งท้องเกิดขึ้น
พอตั้งท้องนายผู้ใหญ่คนนี้
ไม่อยากให้จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมา

พอหลังจากที่ทำแท้งมาก็คือเอากลับมาไว้ที่นี่

เพราะว่าเป็นการทำแท้งที่ไม่ถูกต้องเท่าที่ควร

การเขาเรียกว่าตายทั้งเป็นนะคะน้องเพนเนี่ย
ตอนนั้นความรู้สึกที่น้องเทียนพยายามจะเล่าสื่อว่า

เสร็จปุ๊บก็พาตัวกลับมาพักฟื้น

กลัวว่าจะมีปัญหาภายหลังหรือเปล่า
ก็เลยได้พาน้องเพนเนี่ยกลับมาไว้ที่นี่เหมือนเดิม
ระหว่างนั้นน้องเพนเนี่ยอ้อนวอนทุกอย่างที่ขอให้น้องเทียนเนี่ย

คือกลับไปบ้านได้ไหมกลับไปหาพ่อแม่ได้ไหมอะไรอย่างนี้
เทียนก็พยายามจะบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอก
ก็คือทางผู้ใหญ่ตรงเนี้ยได้เอาเงินจำนวนนึงเนี่ย

คือทางนั้นเขาไม่ได้ซีเรียสคิดว่าน้องออกมาแค่ทำงาน
ทีนี้อาจจะน้องเจอปัญหาเรื่องสุขภาพหรืออะไรหลายอย่าง
คือหลังจากทำแท้งไม่ได้มีการหาหมอเกิดขึ้น
น้องก็เลยทนความรู้สึกนี้ไม่ได้คุณแจ๊ค
มีอยู่วันหนึ่งน้องเทียนบอกว่าคืนนั้นน้องยอมรับว่าน้องอะเมา

จะเข้าไปดูน้องเพนว่าอาการเป็นยังไงบ้าง

ผูกคอตายตรงที่ลูกบิดประตูของบ้านหลังนั้น
คือภาพที่น้องเห็นสุดท้ายคือสภาพน้องอะ
ตั้งใจที่อยากจะยังไงก็คืออยากจะเสียชีวิตมาก
เพราะสภาพคือนั่งยังยังนั่งอยู่แล้วก็นั่งคอพับลง ครับ

น้องรู้สึกตกใจกับความรู้สึกนี้
ทีนี้หลังจากนั้นตรงเนี้ย
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยส่งกลับศพกลับบ้าน

ฆ่าตัวตายเองทำงานไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้
คดีตอนนั้นพี่ขอไม่พูดถึงต่อจากนี้นะคะ

มันมีการคลี่คลายที่โตขึ้นหรือไปย้ายไปอยู่ที่อื่น
ถ้ากับว่าลูกชายของผู้มีอิทธิพลท่านเนี้ย

แล้วตัวน้องเทียนเองเริ่มไม่มีที่อยู่
ก็ไม่มีที่อยู่ถามว่าตอนนั้นน้องรู้สึกเป็นยังไงบ้าง

ก็คือหนูเนี่ยไม่มีงานทำเพราะทำงานแบบนี้มาตลอด
ก็เลยอยากไปตั้งหลักโดยการที่กลับไปอยู่ที่บ้านก่อน

กับว่าบ้านของน้องเนี่ยสองคนเนี่ยอยู่ใกล้กัน

เขาบอกว่าจากแม่เขาที่แข็งแรงปกติอะค่ะ

คุณแม่ของน้องเทียนเนี่ยจะมีเลือดไหลทางนี้ตลอด
ซึ่งโดยที่หาใส่ไม่ได้ด้วยผู้หญิงวัยแบบ
ตอนนั้นน้องบอกว่าแม่ของน้องเนี่ย
อยู่ประมาณสักอายุสี่สิบกว่า
เพราะว่าแม่มีอายุหนูมีลูกอายุน้อยใช่ไหมคุณแจ๊ค
พอเขาบอกว่าทุกครั้งที่ปวดท้อง
ก็จะมีประจำเดือนไหลเกือบทั้งเดือน

จนมีอยู่วันหนึ่งคือตกเลือดค่อนข้างที่จะหนัก

มึงหนีไปไอ้เทียนมึงหนีไปมึงอย่ามาอยู่ที่นี่
ก็คือเขาพูดประมาณว่าไอ้เทียนมึงหนีไปมึงอย่ามาอยู่ที่นี่
เทียนบอกว่าตอนนั้นหนูตกใจมากนั่งจับมือแม่
แม่กลับจับมือหนูแน่นมากเลยว่า
หนีไปมึงอยู่ที่นี่เขาจะเอามึงตายแน่นอนอะไรประมาณนี้

สักพักแม่ของน้องเทียเนี่ย
เหมือนกับใช้คำว่าหัวใจวายคุณแจ๊ค

เสียชีวิตตอนนั้นพ่อพ่อเลี้ยงตัวเองเนี่ย
คือด้วยความที่พ่อเลี้ยงเป็นคนที่เขาเรียกว่า

ด้วยความที่แบบว่าไม่มีที่พึ่งอะค่ะ

พอหลังจากงานศพเผาไปแค่สามวัน

ซึ่งน้องคิดว่าตอนนั้นน่ะคือเป็นแม่ของตัวเอง

มันมาทุกครั้งพร้อมบทสวดมนต์

แต่ทำไมมันไม่เย็นหรือไม่อบอุ่นเหมือนเสียงแม่ตัวเอง
ทีนี้ระหว่างที่เรื่องราวนี้เกิดขึ้น

ก็เลยได้บอกพ่อเลี้ยงว่าจะไม่อยู่ละ

อันนี้พี่ก็ไม่ขอพูดถึงลึกไปกว่านั้น

ตัวเองเนี่ยมีวิชาคมที่จะดูแลน้องเทียนเนี่ยได้อืม
น้องเทียนก็ด้วยความที่เชื่อใจว่ามันคงไม่มีอะไรเลวร้าย
คือพ่อเลี้ยงจะต้องดูแลตัวเองได้

พ่อเลี้ยงเนี่ยกระทำชำเลาน้องเทียน
มีอะไรกันจนน้องเนี่ยตั้งท้องขึ้นมา

มันไม่ใช่แค่นั้นคือน้องโดนทำร้ายร่างกายจากพ่อเลี้ยงด้วย

ถ้าพ่อเลี้ยงไม่กระทำไม่ไม่ไม่ทำร้ายร่างกายเนี่ย
รู้ไหมผีอาจจะมาทำร้ายร่างกายแทน
คือคือเหมือนกับแบบว่าเป็นการป้องกันลูกเลี้ยง
แต่มีอยู่วันหนึ่งพอน้องตั้งท้องขึ้นมา
พ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายร่างกายจนน้องแท้ง

น้องก็ตัดสินใจบอกพ่อว่า

พ่อเขาไม่ได้ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะไปบวช
ก็เลยหนีไปบวชไปบวชชี
น้องบอกว่าหนูบวชชีคืนแรกค่ะคุณแจ๊ค
ระหว่างที่ตัวเองกำลังนั่งสวดมนต์สมาธิอยู่หัวค่ำอะ

คือมีเสียงสวดมนต์แข่งกับน้องตลอดเวลา
คือจะเสียดสวดอยู่ข้างหูแล้วจะเดินวนอยู่อย่างเงี้ย
แต่ตอนนั้นไม่เห็นเป็นตัวว่าเสียงนี้มาจากไหน
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือคืนคืนที่สองที่น้องบวช
น้องบอกว่าระหว่างที่น้องกำลังนั่งสมาธิอยู่
น้องมีความรู้สึกว่าบทสวดนั้นอยู่ข้างหน้า
แต่เป็นบทสวดที่มันข้างหน้าแบบเหมือนแนบชิดที่หน้าค่ะ
พอน้องลืมตาขึ้นมาก็คือเป็นเห็นเป็นหน้าน้องเพนอะ
ที่หน้าเขียวแบบลิ้นจุกปากอะ

ใช่ค่ะคือน้องเนี่ยคือตกใจมากแล้วแบบ
หนูนั่งไม่ไหวแล้วพี่หนูยังไงหนูก็ไม่อยู่แล้ว
ทีนี้พระหรือว่าแม่ชีที่นั่นก็ห้ามบอกว่า

น้องก็เลยวิ่งกลับมาทั้งชุดนั้น

พอกลับมาถึงบ้านก็มาหาพ่อเลี้ยง

เจอพ่อเลี้ยงสภาพก็คือพ่อเมาอยู่

ไปกระทำทำเราณเวลานั้นเลย

มันไม่ใช่เหมือนโดนแค่พ่อเลี้ยงคนเดียว

เพราะว่าพ่อเลี้ยงออกแนวแบบสดิต
คือกระทำชำเลาแล้วก็ทำร้ายร่างกายไปด้วยพร้อมกัน
น้องบอกว่าน้องทนด้วยความทรมานมาก

วิญญาณเนี้ยจะต้องทำร้าย

บอกอยู่อย่างนี้น้องอยู่ด้วยความทรมานมาก
แต่เสียงสวดนั้นก็ยังดังข้างหูเขาตลอด

มีวันหนึ่งเขาได้มีโอกาสไปเจอเพื่อนค่ะ

ช่วยพาเขาออกไปจากตรงนี้ทีได้ไหม
เพื่อนก็เลยชวนเขาไปทำงานอยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง

ทีนี้ได้ไปเจอกับผู้ชายคนนี้ก็ชอบพอกัน

พอได้ไปเช่าห้องอยู่ด้วยกัน

เขามีความรู้สึกว่าตัวเองหายใจไม่ออก

เขาก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาตกใจลุกขึ้น

สามีก็เลยพาน้องเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาล

ตอนนั้นน้องบอกว่าน้องท้องประมาณสามเดือนกว่า
พอแท้งลูกกลับมาอยู่บ้าน

แต่ระหว่างที่ช่วงน้องพักฟื้นอยู่ค่ะคุณแจ๊ค

กำลังมีอะไรอยู่กับผู้ชายคนอื่นทั้ง

สามีกลับมาด้วยความที่สามีเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นนะคะ

ตอนนั้นน้องบอกว่าด้วยร่างกายของตัวเองก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่

ก็ไม่รู้จะไปไหนเริ่มไหนจะค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้

เลี้ยงก็สไตล์เดิมอะค่ะ
คราวนี้น้องบอกว่าน้องจะตั้งจิตเพียรโดยการที่จะไปบวชอีกครั้งหนึ่ง อืม

พอบวชคืนแรกค่ะคืนนี้อยู่ได้แค่คืนเดียว

คือเขาพูดอย่างนี้จนเขารู้สึกว่าเขาอยู่เขาอยู่ไม่ได้
พอมันมีอยู่วันหนึ่งคือระหว่างที่เขานอนอยู่อะค่ะเขาบอก
คือคืนนั้นนะคะเขาบอกว่าเขาจะฝืนข้ามไปให้ได้

เชือกเส้นนี้ไม่รู้มาจากไหนแต่มันอยู่ที่คอเขา อืม

แล้วเชือกอะเหมือนจะรัดคอเขาแล้วอะ
เขาลุกขึ้นแล้วก็ดึงเชือกเนี้ย

กลับบ้านก็มาเจอพ่อเลี้ยงก็คือเหมือนเดิม

ตัวเขาทนอยู่ตรงนั้นประมาณเกือบปี
ที่อยู่กับพ่อเลี้ยงโดนวนเวียนอยู่อย่างนี้

จนเวลาหลังจากนั้นหนึ่งปีเขาบอกว่า

น้องเลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านนั้นอีกครั้งหนึ่ง

อันนี้พี่มองว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะของชีวิตคือ

ทุกอย่างมันเหมือนจะปลดล็อกอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเขาไม่ได้ติดต่อกับพ่อเลี้ยง

พอจะมีแฟนก็จะมีปัญหาเดิม

เขามีอะไรอยู่กับผู้ชายคนอื่นตลอด
ทั้งทั้งที่เขาไม่เคยทำ

เนื่องจากว่าสุขภาพเขามันเยิ่มคือแย่ลงแย่ลง

แต่ร่างกายเขาเหมือนโดนกระทำชำเราตลอด

ระหว่างที่เขาพักงานอยู่อยู่ในในห้องอย่างนี้ค่ะ

สวดมนต์เป็นบทสวดที่ฟังแล้วไม่คุ้นหูเลย
คือเป็นบทสวดที่ภาษา
เขาบอกว่าเป็นภาษาที่ฟังแล้วมันมันมันเยือกมันเย็นเย็นมันบอกไม่ถูก

ก็คือเขาเห็นน้องคนนี้ก็คือเห็นน้องเพนเนี่ย
กำลังถือเชือกยืนอยู่
แล้วเหมือนกับพยายามให้เขาเดินเข้ามาในเชือกนั้น

มีใครผลักให้เขาเดินแต่ตัวเขาไม่อยากเดินเข้าไปเลย
แต่เขาโดนไปโดยแบบเหมือนใครดึงเขาให้เข้าไป

แล้วก็จะดิ้งตัวเองออกมาหลายครั้งที่เป็นแบบนี้
บางครั้งเขาบอกว่าเขาเห็นน้องเพนเนี่ย
คือนั่งทับตัวเขาบ้างหรือบางทีเขาหลับอยู่อย่างนี้ค่ะ
เขาเห็นผู้ชายแบบเยอะมากเป็นเงาดำดำใหญ่ใหญ่
กำลังมีอะไรกับเขาอยู่ตลอดเวลา
เขาบอกเขาเหนื่อยเขาตื่นมาเขาทำงานไม่ได้เลย
เหมือนกับตัวเองต้องมีอะไรกับสิ่งลี้ลับ
ตัวเองมองไม่เห็นว่าเป็นคนเลยอย่างนี้
คืนนึงอย่างน้อยไม่ต่ำจากห้าถึงหก ตน
ที่กระทำชำเลาเขาอยู่แบบนี้แล้วมีน้องเพนเนี่ยยืนหัวเราะข้างเขาตลอดเวลา
จนวันนั้นที่เขาตัดสินใจทักมาหาพี่เขาบอกว่าเขาเจ็บเจ็บมาก
คือไปหาหมอหมอก็พูดคำเดิมว่าอย่าหักโหมเรื่องการที่มีเพศสัมพันธ์
แต่น้องยืนยันว่าน้องไม่มีใครน้องไม่มีใครเลย
ณเวลานั้นคือน้องไม่มีแฟนด้วยแล้วน้องทำงานไม่ได้มามานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนมันมีวันนี้ น้องตัดสินใจบอกว่าน้องอยากฆ่าตัวตาย
คือน้องอยู่ไม่ได้แล้วยังไงน้องต้องฆ่าตัวตาย
แต่ก่อนที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยอาจจะอะไรหรือสักอย่างหนึ่งมาโดนใจบอกว่า
หนูอยากจะโพสต์เพื่อที่จะฆ่าตัวตาย
ก็เลยตัดสินใจที่อินบล็อกเข้ามาหาพี่ในเวลาตอนห้าทุ่มครึ่งอย่างที่บอก

หลังจากนั้นพอน้องเล่าถึงนี้เสร็จ อืมน้องบอกน้องบอกว่า
พี่หนูคิดว่าการที่หนูฆ่าตัวตายไปทุกอย่างมันต้องจบ
ระหว่างที่พี่ฟังฟังวันนั้นนะคุณแจ๊คมันเป็นความรู้สึกว่า
พี่คงจะไม่สามารถไปยุ่งกับเจ้ากรรมนายเวรเขาได้

แต่วันนี้พี่คงได้แค่บอกเขาว่า
ถ้าน้องคิดว่าการที่น้องจะฆ่าตัวตายวันนี้
แล้วชาติหน้าน้องคิดว่ามันจะไม่มีแล้วหรือน้องตายแล้วน้องสำเร็จ

มันจะเป็นกรรมที่เราจะออกไม่รู้จักจบ
ถ้าวันนี้น้องอยู่สู้กับกรรมที่น้องเคยสร้างรับมันให้เต็มที่

เขาสวดไม่ได้เลยเขายิ่งสวดร่างกายเขายิ่งเจ็บ

พี่ก็เลยแนะนำไปว่าเอางี้ถ้าน้องสวดไม่ได้

ในช่องยูทูปหรืออะไรก็แล้วแต่

พี่ไม่ได้บอกว่าให้น้องลืมความผิดที่น้องทำไว้
ก็คือถึงน้องจะสร้างบุญวันนี้

แต่อย่างน้อยมันจะช่วยบรรเทาว่า

คุณอยากสวดใช่ไหมเดี๋ยวฉันก็เปิดสวดกันให้

จนถึงวันที่เราจะหมดอายุไขของเราจริง

หยุดการกระทำนั้นได้มากแค่ไหน

แล้วก็เดินหน้าใช้มันเต็มที่
เพื่อจะผ่อนหนักผ่อนเบาในเหตุการณ์ครั้งนั้น
ค่ะคุณแจ๊คแล้วทีนี้พอระหว่างที่พอพี่คุยเสร็จ

มีความรู้สึกว่าเสียงสวดที่พี่ได้ยินอยู่ด้วย

ถ้าน้องฟังพี่อยู่พี่ไม่ได้ขออโหสิกรรมกับน้อง

น้องเจออะไรต่อมีอะไรคือเยอะแยะ

กุศลไปด้วยกันอันนั้นคือพี่พูดได้ทิ้งท้ายไป

คือจบเรื่องราวตอนนั้นประมาณเกือบตีสามค่ะ

แต่ถามว่าตัวพี่รู้สึกเป็นยังไงไหมกับบทสวดนั้น

เป็นบทสวดที่ฟังแล้วมันเป็นภาษาที่แปลก

ว่าพี่พี่จะมาสร้างกุศลกันนะ
ทีนี้พอเรื่องราวนี้ค่ะได้ผ่านมาประมาณสิบกว่าวัน

เราจะนำเรื่องราวนี้เข้ามาเล่านะคะและแม้กระทั่งว่าเมื่อคืนเนี่ย
วันก่อนได้สกรีนกับทางรายการว่าอาจจะเอาเรื่องนี้เข้ามาเล่า
เมื่อคืนเสียงบทสวดนี้มาอีกครั้งหนึ่ง
แต่มาคราวนี้มาเป็นเสียงพร้อมสะอื้น
คือเป็นเสียงที่แบบว่า คือเป็นเสียงที่แบบว่า
สวดพร้อมเสียงร้องไห้อะคุณแจ็คเมื่อคืนนะคะ
ซึ่งเรื่องราวนี้ ไม่ใช่เกิดพี่ได้ยินคนเดียว
พี่ได้มีโอกาสนำเรื่องนี้ไปเล่ากับเพื่อนอยู่คนหนึ่งฟัง
ว่าเออวันนี้พี่จะมาอัดรายการนะแล้วพี่จะเล่าเรื่องนี้ในรายการ
เป็นการเหมือนกับแบบคุยกันเบื้องต้นเขาบอกว่าเมื่อคืนอะ
เขาได้ยินเสียงบทสวดเนี้ยเหมือนกันเลยแต่เป็นบทสวดที่คล้ายกันเลยก็คือ
เป็นเสียงบทสวดที่เศร้าแล้วก็ร้องไห้ด้วย
พอพี่จะออกมาวันนี้ค่ะรถพี่มีปัญหาตลอดทาง
คือจากที่รถไม่ได้มีปัญหาคือเช็คอย่างดีแล้ว
รถมีปัญหาตลอดทางการเดินทางจน ให้ ทุกอย่างดูแล้วเขาบอกว่า
รถไม่เป็นอะไรพี่ก็คิดขึ้นได้ว่าโอเคถ้าอย่างงั้น
น่าจะเป็นสิ่งนี้ไหมพี่ก็เลยได้ขอคำมาน้องบอกว่า
วันนี้พี่จะมานำเรื่องราวนี้อย่างน้อยได้เป็นอุทาหรณ์
ได้มาเป็นเตือนใจหลายท่านหรือว่าแม้กระทั่งตัวน้องเอง
มาสร้างกุศลร่วมกันในการที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวนี้
เกิดขึ้นกับน้อง พอหลังจากที่พี่ขอขอขออนุญาตน้องเพนอะไรนะคะ
ตลอดระยะเดินทางหลังจากนั้นจนมาถึงที่ตรงนี้

ที่ฟังมาต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า

ผมจะมีความแบบตื่นเต้นทุกครั้งเวลาคนคนนั้นจะเจอผี
แต่เรื่องนี้ผมรู้ล่วงหน้าแล้วว่า
บุคคลที่เขามาเล่าเรื่องนี้ให้กับพี่ปลาฟัง
เขาจะเจออะไรเพราะทั้งหมดเลยมันเริ่มจากการกระทำของเขาก่อน
เท่าที่ผมฟังดูมันโหดร้ายนะ
มันโหดร้ายเขาทำกับ คนคนหนึ่งที่
เพื่อที่ต้องการที่จะเอาเงินมาแค่นั้นเอง
แล้วเขาไม่รู้ว่าการที่ส่งคนคนนั้นเข้าไปในบ้านหลังนั้น
มันจะเปลี่ยนชีวิตของคนคนนั้นไปตลอดกาล
ผลสุดท้ายเขาก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้
แล้วตัวของเจ้าของเรื่องน้องเทียน ก็ต้องมานั่งรับกรรม จากสิ่งที่เขาได้ทำไว้
ไม่ใช่แค่ครั้งแรกและมันมีอีกหลายครั้ง
ซึ่งไม่รู้ว่าเคสก่อนหน้านั้นเนี่ย
มันหนักเบาลดหลั่นกันไปมากน้อยขนาดไหน

ที่พี่ปลาเอามาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย
คือมันไม่ใช่แค่เป็นอุทาหรณ์เลยนะ
มันเป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษ
มันเป็นเรื่องของเวรกรรมที่คนคนหนึ่งจะสามารถพึงกระทำได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ
ต้องคิดเยอะต้องคิดเยอะ
ต้องคิดถึงผลเสียที่มันจะตามมา
แล้วพี่ปลาก็แนะนำน้องได้ดีครับว่า
ผลสุดท้ายการฆ่าตัวตายมันไม่ใช่เป็นการปิดสวิตช์ทั้งหมด
มันไม่ใช่ว่าตายไปแล้วปุ๊บจะทดแทนกันได้ไม่ใช่ฮะ
คนที่ทำไว้อย่างนี้จะต้องไปทนทุกข์ทรมาน
ถ้าเราเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องของเวรกรรมนะครับ
นรกขุมไหนก็ไม่รู้จะต้องไปทนทุกข์ทรมาน
จะต้องไปทำอะไรซ้ำเดิมอยู่แบบนี้

เวียนไหว้ตายเกิดไปอีกกี่ชาติ

แต่สิ่งหนึ่งพี่ปลาแนะนำดี
อย่าอย่าฆ่าตัวตาย
จงยอมรับในชะตากรรมของตัวเอง

และเราต้องยอมรับในฐานะที่เราสำนึกแล้วนะ
เราคิดได้แล้วนะว่าสิ่งที่เราทำ

เพราะความทุกข์ทรมานที่เขาได้รับ
มาตกอยู่กับเจ้าของเรื่องหมดแล้ว

คือเหตุการณ์มันฟังแล้วมันดาร์กมาก

พี่ปลาก็จะมีเรื่องราวลักษณะแบบนี้
เล่าให้พวกเราฟังได้เป็นอุทาหรณ์
ให้รู้จักในเรื่องของบาปบุญคุณโทษได้เป็นอย่างดี
ฝากขอบคุณเจ้าของเรื่องด้วยแล้วก็
วันนี้ขอบคุณพี่ปลานะฮะขอบพระคุณครับ
และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
บอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าแขกรับเชิญท่านนี้
เคยมาร่วมรายการกับเราแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ครั้งนั้นเขามาในนามของบุรุษลึกลับ
เขาเป็นคนที่มีวิธีการเล่าที่ฉะฉานนะครับ
แล้วก็มีน้ำเสียงนุ่มสุขุมลึก
ในการฟังในการเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือมีอาชีพเป็นคุณครูด้วย
ยินดีต้อนรับครูตรีครับสวัสดีครับครูตรีครับ
ครับ ครั้งนี้ครูตีมาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์

คืนสนองสองครอบครัว โหน่าสนใจครูตรี เป็นยังไงครับใช่ครับ ครับผม
คืออย่างนี้ครับ ย้อนไปประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ

คือมันเป็นช่วงเวลาที่หยุดยาวนะครับ
ก็เลยคุยกันว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหน

ตอนนั้นเขาเคยทำค่ายแล้วเขาไปที่ชนบทที่หนึ่งนะครับ

แล้วเป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
แล้วพอเราคุยกันปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองติดต่อให้ได้ไหม
ว่าเขามีที่พักอะไรให้พวกเราหรือเปล่านะครับ

สุดท้ายเขาก็บอกมาว่ามีที่มีที่พักให้เรา
เป็นพักบ้านชาวบ้านเลยนะครับ

คือบรรยากาศสวยมากนะครับร่มรื่นทุกอย่างเลย
พอเราไปถึงเราเก็บของอะไรเสร็จเราก็ไปเที่ยวกันนะครับ
เที่ยวกันเสร็จแล้วเราก็กลับมาบ้าน
ก็อาบน้องอาบน้ำทานอาหารอะไรเสร็จ
เราก็มานั่งคุยกันหน้าบ้านตามวิถีเลยครับ
คือจะนั่งกันนอกชั้นแล้วก็นั่งคุยกัน
ปรากฏว่าติดใจเรื่องหนึ่งตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันแล้ว
มันจะมีที่เราพักครับบ้านชาวบ้าน
ก็คือจะเป็นความใหญ่เป็นระดับหนึ่ง
แต่มีอยู่สองหลังใหญ่มากแล้วก็สวยมากนะครับ
ก็เลยคุยกับลุงที่เราไปพักบ้านเขาว่า
ลุงครับบ้านสองหลังเนี้ยเป็นบ้านใครอะ
โหสวยมากใหญ่มาก
แต่สิ่งที่ลุงตอบกลับมาคือโอ๊ย มันเป็นบ้านร้าง

ก็เฮ้ยลุง บ้านมันใหญ่มากเลยนะ

บอกว่าใช่อยากฟังไหมล่ะว่าทำไมมันเป็นบ้านร้าง

ลุงก็เล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปยี่สิบปีที่แล้ว นะครับ
บ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยที่มันเป็นไม้สักเรือนไทยสวยมากเนี่ย

มันจะมีบ้านหลังที่สองซึ่งมันเล็กลงมาหน่อยเนี่ย
ต่อมาหลังที่หนึ่งเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่มาจากที่อื่น

แล้วก็สร้างบ้านหลังที่หนึ่งขึ้นมา

บ้านหลังที่สองจะเล็กลงมาหน่อยนะครับ
บ้านหลังที่สองเนี้ยเมื่อก่อนนี้เขาเป็น

แต่พอบ้านหลังที่หนึ่งมา

ขอเรียกว่าลุงหนึ่งแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ
ลุงหนึ่งครอบครัวเขาจะมีภรรยากับลูกสาว

สองจะอยู่กับภรรยาไม่มีลูกนะครับ

เกี่ยวกับธุรกิจช่วยเหลือกันอะไรกัน
ก็ชาวบ้านก็รู้สึกเลยว่าสองบ้านนี้สนิทกันมากนะครับ
แต่คราวนี้ธุรกิจก็ต้องบอกว่ามันมีขึ้นมีลง
มีจังหวะหนึ่งที่ธุรกิจของครอบครัวของลุงหนึ่ง

อะไรที่เคยขายได้กลายเป็นขายไม่ได้
แม้กระทั่งลุงหนึ่งจะออกไปขายต่างจังหวัด
ขยายพื้นที่ออกไปก็ขายไม่ได้
ธุรกิจเริ่มสะดุดเงินทุนเริ่มสะดุด
แต่สุดท้ายคนที่มาช่วยคือลุงสอง
ลุงสองช่วยจุนเจือเรื่องค่าใช้จ่ายตอนนั้น
จนลุงหนึ่งเนี่ยผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้
ลุงหนึ่งบอกทุกคนเลยว่าลุงสองเนี่ยถึงจะไม่ใช่ญาติ

พอช่วยเหลือเขาในเวลาที่เขาเดือดร้อนนะครับ
ความสนิทของสองครอบครัวมันยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก
นิสัยธุรกิจครับคุณแจ๊คคือเมื่อมันผ่านวิกฤตตรงนั้นมา
หนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากจะลงทุนเพิ่ม
เพื่อที่ว่าฉันจะกลับมามั่งมีเหมือนเดิม
ลุงหนึ่งเริ่มไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมาลงทุน
แต่สุดท้ายแทนที่ทุกอย่างมันจะดีขึ้น
มันกลับแย่ลงครับอะไรที่เคยขายได้มันก็ขายไม่ได้อีกแล้ว
คราวนี้พอธุรกิจสะดุดลุงหนึ่ง ป่วย
ก็แล้วแต่ลุงหนึ่งเริ่มล้มป่วย
เหมือนเดิมครับลุงสองก็ยังเป็นคนที่มาคอยช่วยเหลืออยู่
ให้ยืมเงินด้วยแต่มันไม่พอครับ
สุดท้ายเมื่อถึงระดับหนึ่งกลายเป็นว่า
มีข่าวทั่วหมู่บ้านเลยลุงหนึ่งพร้อมกับภรรยาและลูกสาว

กลายเป็นว่าบ้านหลังที่หนึ่งนั้นไม่มีคนอยู่
แล้วต่อมามันก็มีเจ้าหนี้ที่ลุงหนึ่งไปยืมเงินมา

สุดท้ายคนที่มาเคลียร์หนี้คือลุงสอง
โอ้โหญาติก็ไม่ใช่นะ ใช่ครับ
ลุงสองมาเคลียร์หนี้ตรงนั้นเพื่อไม่ให้บ้านถูกยึด
แล้วคราวนี้พอเราลุงสองเคลียร์หนี้อะไรทุกอย่างเสร็จปุ๊บ

เราจะย้ายข้าวของไปอยู่ในบ้านลุงหนึ่ง
ภรรยาก็บอกเฮ้ยพี่ถ้าพี่ทำแบบนั้นคนมันจะคอลหาได้นะ
ว่าพี่เหมือนกับไปยึดบ้านของลุงหนึ่งมาเป็นของตัวเอง
ลุงสองบอกไม่ใช่ถ้าใครจะคิดอย่างนั้นปล่อยเขาคิดไป
แต่เราไปดูแลบ้านให้เขาเพื่อที่ว่าถ้าลุงหนึ่งกลับมา
พี่ก็พร้อมจะคืนบ้านให้ลุงหนึ่งนะ

ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าลุงสองอยากได้บ้านลุงหนึ่ง
เพราะมันสวยกว่าดีกว่าทุกอย่าง
แต่ถามว่าลุงสองทำนี่ผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับ
เพราะว่าเขาซื้ออะไรทุกอย่างถูกต้องหมดแล้ว
สุดท้ายลุงสองก็พาภรรยาไปอยู่ที่บ้านลุงหนึ่ง
แต่ภรรยาไม่เต็มใจ แต่ขัดไม่ได้ครับ
ต้องบอกว่าด้วยสภาวะสมัยก่อนที่ต่างจังหวัดแล้ว
หลังจากที่ไปอยู่กันสักพักหนึ่ง
เกิดเหตุการณ์ครับคุณแจ๊คคือ

ไปหาหมอหมอก็ให้ยามาทาน
ดีขึ้นบ้างบางทีก็ทรุดลง
ธุรกิจที่เคยขายได้ดีก็เริ่มซุดเหมือนกัน
ภรรยาก็บอกว่าพี่กลับไปอยู่บ้านเราเถอะ

แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะตั้งแต่เราย้ายมา
เราไม่เคยทำบุญบ้านเลย
นิมนต์พระมาทำบุญบ้านดีกว่า
จะได้เกิดสิ่งสิริมงคลในบ้าน
ลุงสองก็ไปนิมนต์พระมา
แล้วจากนั้นพอเรานัดวันอะไรกันเรียบร้อย
ลุงสองก็จัดการเตรียมของเตรียมอะไรเพื่อรอพระ
ปรากฏว่าถึงวันนัดพระท่านก็มาที่บ้าน
พอพระท่านมาปุ๊บมาพร้อมกับพระรูปอื่น
แล้วก็ลูกศิษย์วัดที่ช่วยถือของ

โยมทำไปก็ไม่มีประโยชน์
อาตมาพูดได้แค่ว่าโยมย้ายออกเถอะ

เฮ้ย หลวงพ่อครับ
คือนี่ไงคือที่นิมนต์หลวงพ่อมาเพื่อมันจะได้เกิดสิริมงคล ถูก
ก็ขอให้หลวงพ่อช่วยได้ไหม
หลวงพ่อบอกว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์

หลวงพ่อเตือนได้แค่ว่าให้ย้ายออก
แล้วหลวงพ่อก็บอกพระลูกวัดกับลูกศิษย์วัด

ลุงสองก็เฮ้ยนัดไว้แล้ว

สองก็เริ่มตะหิดใจแล้วว่าการที่หลวงพ่อพูดอย่างนั้น

ปรากฏว่าก็มีคนแนะนำว่า
หมอผีคนหนึ่งที่อยู่หมู่บ้านข้าง
ตอนนั้นมีคนเชื่อถือเยอะมาก

ในเมื่อถ้าหลวงพ่อพูดอย่างนี้น่าจะเป็นเกี่ยวสิ่งลี้ลับ
จากนั้นลุงสองก็เลยให้คนไปเชิญหมอผีมา
ที่หมอผีคนนี้มาที่หมู่บ้าน

ชาวโบ้งชาวบ้านก็มาลุมล้อมกันเต็มเลย

ปรากฏว่าพอลาหมอผีมาปุ๊บ
หมอผีพูดคำเดียวกับหลวงพ่อเลยว่าช่วยอะไรไม่ได้นะ
เพราะตรงนี้มันแรงมาก
ลุงสองเลยบอกว่าอย่างนี้ได้ไหมครับ
ถ้าช่วยได้พร้อมที่จะตอบแทนอย่างงามเลย

หมอผีก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะบอกให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่คนที่ต้องทำการแก้ลุงสองต้องทำเอง

ลุงสองบอกได้ไม่มีปัญหาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
หมอผีบอกว่าให้เข้าไปตรงนี้เดินไปจนถึงเสาต้นนี้
ให้ไปขุดดูเสาบ้านนะครับแล้วจะเจอสาเหตุ

เดินเข้าไปแล้วก็ไปขุดตามที่หมอผีบอก
แล้วก็เดินออกมาบอกว่าเจอเหมือนเครื่องปั้นดินเผาแตก
แล้วมีรอยจานยันอะไรอยู่ไม่รู้อยู่ชิ้นนึง
หมอผีบอกมันคือบาดแตก
อ้าวมีบาดแตกอยู่ในบ้าน
บาทแตกครับต้องเรียนแจ้งแจ๊คอย่างนี้ว่า ในการทำ เกี่ยวกับของอาถรรพ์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

เขาก็จะเก็บไว้ในวัด เก็บไว้อย่างดีเพื่อไม่ให้ใครเอาไปทำไสยศาสตร์ไสยเวทพวกนี้ได้ ดัง อืม ครับ เพราะฉะนั้นการที่ของเหล่านี้จะไปอยู่ในเคหสถานหรือบ้านใครสักคนหนึ่งมันต้องมีการทำพิธีคุณไสยบางอย่างและ เอาของสิ่งนั้นเข้ามาเก็บไว้ในบ้านนั้น อุ้ย ลุ้นอะเออ ใช่ ใช่ครับเอามา ฝังไว้ ในนั้น แล้วคราวนี้ปรากฏว่า ยิ่งถ้าเกิดบาดแตกนั้นมันอยู่ในมือของคนที่มีวิชา มันยิ่งเพิ่มความรุนแรงเข้าไปอีก ขนาด ครับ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

นี้ ฉันขอโทษฉันแค่ อยากให้พวกคุณน่ะย้ายออกไป อืม ครับ
ฉันไม่คิดว่าผลมันจะขนาดนี้ แล้วจากนั้นคนก็บอกว่าล่ำลือว่า เออ
ภรรยาลุงสองน่าจะเป็นวิกลจริตครับเพราะวันดีคืนดีก็ถอดเสื้อ
ถอดผ้าวิ่งอยู่ในบ้านเหมือนหนีอะไรสักอย่างอืม
ต่อจากนั้นไม่นานครับก็ไม่มีใครเห็นภรรยาลุงสองอีกเลยครับ
สรุปคือตรงณจุดนี้ ทำให้เราพอจะเดาได้ว่าอาถรรพ์ตรงนั้นมันยังไม่จบ
อืม ผมก็ถามลุงว่าอ้าวลุงครับแล้วมีใครเจอครอบครัวลุงหนึ่งบ้างไหม
ลุงบอกว่ามีหลังจากนั้นไม่นาน มีคนเจอแต่เจอในสภาพเป็นศพทั้งสามคน
เป็นศพทั้งสามคน ทั้งสามคนครับคือลุงหนึ่งภรรยาและลูกสาว
ลุงหนึ่งหลังจากหนีหนี้ได้ไม่นานรู้สึกว่ามันไม่มีทางออกอีกแล้ว
จึงเอายาเบื่อหนูผสมข้าวแล้วก็ทานโดยที่คนที่ไปพบศพเขาบอกว่า
ภรรยากับลูกสาวน่าจะไม่รู้เรื่อง เพราะมีร่องรอยว่าพยายามตะเกียกตะกายให้คนช่วย
แต่ตัวลุงหนึ่งฟุบอยู่ตรงนั้นเลยแสดงว่าทานแบบเตรียมใจแล้วว่าจะต้องตาย
สุดท้ายเสียชีวิตทั้งสามศพอืมแล้วทั้งสามศพนั้นก็ได้ชาวบ้านเอามาไว้ที่วัด
หลวงพ่อเป็นคนทำศพให้ครับก็เลยมีการถามกันว่าหลวงพ่อบอกว่า
สาเหตุที่ไม่ช่วยในวันนั้นเพราะเป็นวิบากกรรมที่เขาทำร่วมกันมา
ลุงหนึ่งนะครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ภรรยามีชู้กับลุงสอง
สองคนนี้ผูกกรรมกัน ทำให้ภรรยาของตัวลุงสองเองเสียใจ
แล้วก็เลือกทางที่ผิดคือไปทำศัยศาสตร์บาดแตก
ใส่ครอบครัวลุงหนึ่ง สุดท้ายครอบครัวลุงหนึ่งอยู่ไม่ได้
ต้องย้ายไปแล้วเสียชีวิตทั้งสามศพ นะครับ หลวงพ่อบอกว่าที่วันนั้น
บินทบาทหน้าบ้านแล้วเตือนว่าให้ย้ายออกหลวงพ่อบอกว่าเตือนได้แค่นั้น
เพราะว่าที่หลวงพ่อเห็นคือ ลุงหนึ่งวิญญาณลุงหนึ่งยืน
มองหลวงพ่อประมาณว่าหลวงพ่ออย่าช่วยเลย เขาขอทวงความเป็นธรรมเหมือนกัน
อืมส่วนภรรยาของลุงหนึ่งยืนอยู่ข้างข้างในท่าทีสลด
เหมือนว่าสำนึกผิดว่าเขาก็เป็นต้นเหตุหนึ่งอย่างนี้
ส่วนลูกสาวมองลุงสองอย่างอาฆาตมาก หลวงพ่อก็เลยบอกได้แค่ว่า อ่า
ย้ายออกเถอะแต่ไม่ช่วยอะไรมากกว่านั้นเพราะเป็นวิบากกรรม
ส่วนที่ภรรยาลุงสองตะโกนโวยวายอย่างนั้น หลวงพ่อบอกว่าก็ทั้งสามคนน่ะ
ครับ เขายืนอยู่หน้าบ้านแล้วทวงหนี้ชีวิตของเขามาโดยตลอด
แต่ยังดีที่ว่าภรรยาลุงสองย้ายออกมาอยู่บ้านตัวเอง อืม
วิญญาณสามตนจึงเข้าไปในบ้านไม่ได้ อ๋อที่ชาวบ้านเห็นว่าภรรยาลุงสอง
วิ่งแก้ผ้าอยู่บนบ้านแล้วได้ยินเสียงตะโกนออกมาคือ
ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เป็นเพราะว่าทั้งสามคน ใช่
ทวงหนี้อยู่หน้าบ้าน แต่เข้าไม่ได้ครับเพราะว่าภรรยาลุงสองย้ายกลับมา
อยู่บ้านตัวเองแล้ว แต่อาถรรพ์นั้นอะมันทำให้เอาของสูงอย่างบาทพระ ครับ
มาทำใส่ไสยเวทที่มันต่ำช้า เออ
คนก็เลยวิกลจริตไปอย่างนั้นครับคราวนี้ก็เลยถามลุงว่าอ้าว
ลุงครับแล้วอย่างเงี้ยที่ดินตรงนั้นน่ะก็ไม่สามารถแก้อะไรได้เลยเหรอ อืม
บอกว่ามีคนถามเหมือนกันหลวงพ่อบอกว่าจริงจริงตอนแรกอะ
มันควรจะแก้ได้ แต่สาเหตุที่มันแก้ไม่ได้เพราะว่า
ธรรมดาศาสตร์เนี้ยมันอาถรรพ์แรงสุดอยู่แล้ว ครับ
แต่มันบวกกับแรงกรรมที่ทำให้คนเสียชีวิตไปถึงสามศพ อืม
มันบวกกันมันเลยกลายเป็นอาถรรพ์ที่มันแก้ไม่ได้ ครับ
ใครมาอยู่ก็แล้วแต่ก็ล่มจมวิบัติ อืม
พอเรารู้เรื่องอย่างนี้ปุ๊บทำให้ไม่มีใครอะครับ

เพราะว่ากลัวกลัวตรงนั้น ครับ
ก็เลยถามลุงว่าอ้าวลุงครับแล้วหลวงพ่อได้บอก
เล่าอะไรให้ลุงฟังอีกไหมลุงบอกว่าหลวงพ่อบอกว่า
ในตอนตั้งแต่ตอนต้นเลยที่หลวงพ่อจะมาทำบุญบ้าน อืม
แล้วไม่ทำเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาเห็นทั้งสามดวงวิญญาณน่ะ
ครับอยู่บนบ้านอยู่แล้วแล้วมองมาทางหลวงพ่อ
ประมาณว่าหลวงพ่ออย่ายุ่งเรื่องนี้เลย อืม
เพราะว่ามันเป็นบาปกรรมที่มันผูกกัน ครับ
หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นกรรมที่พวกโยมทำผูกพันกันนะ
อืมดังนั้นอัตมายุ่งไม่ได้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์
แต่ถ้าเกิดมันจะช่วยได้นิดนึงก็คือโยมย้ายออก อย่าอยู่ตรงนี้ อืม
เพราะตอนนั้นอาถรรพ์บาแตกก็ยังไม่ได้แก้นะครับ
คราวนี้ก็เลยถามทางลุงต่อยว่าอ้าวลุงครับ
แล้วในเมื่อวันนั้นมันมีการเอาบาดไปทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ
มันต้องแก้ได้แล้วดิ อืม
ลุงบอกว่าโถก็หลวงพ่อบอกว่าใครทำคนนั้นต้องมาแก้ นะอ่า อืม
อ้าวก็หมอผีไงครับเขาบอกว่าก็คนนั้นแหละ
คือตอนที่มาทำ อาถรรพ์นี้ ภรรยาลุงสองไปเอาบาตรแตกจากเด็กวัด โอ้โห
แล้วก็มาให้หมอผีคนนี้ทำใส่ หมอผีคนที่จะมาแก้ให้เนี่ยนะ ใช่
ครับแล้วคราวนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บครอบครัวของลุงหนึ่งวิบัติไปหมดแล้ว
ภรรยาลุงสองก็ไม่คิดว่าตัวเองต้องมาอยู่ที่นี่ ครับ
แต่พอสามีตัวเองยืนยันว่ายังไงฉันจะมาอยู่บ้านลุงหนึ่งเนี่ย
พอลาทุกอย่างมันเริ่มแย่ลงก็เลยต้องไปให้หมอผีมาช่วยแก้
มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมหมอผีถึงรู้แม้กระทั่งตำแหน่งว่าตรงไหนที่มันมีการฝังเอาไว้
ตัวหมอผีเองเจตนาแรกก็ตั้งใจจะมาแก้ให้จริง
แต่ตามที่หลวงพ่อบอกว่าเมื่อมันบวกกับแรงกรรมที่มีคนเสียชีวิตไปถึงสามศพ อืม
หมอผีที่คิดว่าแก้ทั้งหมดได้แล้วมันจึงไม่จบ
และเหตุการณ์นี้มันจะดำเนินต่อไปเรื่อยเรื่อยครับ
ดังนั้นบ้านตรงนี้ทั้งสองหลังจึงไม่มีใครอาศัยอยู่ได้เลย โอ้โห
ผมก็ถามลุงว่าโอ้โหลุงแสดงว่ามันเป็นเรื่องดังของแถบนี้เลยใช่ป่ะ
เพราะว่าลุงอะรู้เรื่องเยอะมากลุงบอกว่าจะไม่รู้ได้ยังไง
ก็เด็กวัดที่เดินตามหลวงพ่อก็ลุงเนี่ยแหละ เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์
เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นทั้งหมด
แล้วก็รับทราบเรื่องทั้งหมดจากหลวงพ่อมาโดยตลอด แต่ไม่ใช่เด็กวัดคนที่ขโมยบาตรแตกออกมา
ใช่ครับ ไม่ใช่ ก็เลย ทำให้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้ฟัง ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวนะณวันนั้นตัวของครูตรี จะไปเที่ยว ครับ จะไปเที่ยวครับ
แล้วก็ไปเห็นบ้านหลังนี้ แล้วก็บังเอิญได้เจอกับคุณลุงเล่าเรื่องประวัติของบ้านหลังนี้ให้ฟัง ใช่
ใช่วันนั้นเที่ยวยังมีความสุขไหมฮะ คือต้องบอกอย่างงี้ครับเนื่องจากตัวพวกผมอะ เออ
ด้วยวัยด้วยอะไรแล้วมันต้องบอกขนองดังนั้นพอเราฟังเรื่องนี้ปุ๊บ
ยังคุยกันเลยว่าจริงจริงอยากเห็นนะอืมแต่ลุงบอกว่าอย่าเลยอืม
บางอย่างไม่ควรล้ำเส้นเข้าไปถูกเพราะว่าถ้าที่ตรงนี้มันเป็นอาถรรพ์หมดแล้ว
แล้วพวกเราเข้าไป หลวงพ่อยังแก้ไม่ได้ ครับ แล้วเราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเสี่ยง
แบบนั้นไหม เพราะผมก็เลยสนใจว่าโอเคไงเข้าใจเลยครับ
ผมเข้าใจในคำที่หลวงพ่อท่านพูดนะเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ
คำว่าแบ่งกรรมครับคือถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ตัวหลวงพ่อครับ
เข้าไปขั้นกลางระหว่างกรรมของทั้งสองครอบครัวนี้ ครับ
หลวงพ่อจะต้องแบ่งกรรมนั้นมาเพราะถือว่าเป็นการไปตัดช่องตรงเนี้ย
นะครับให้ทั้งสองครอบครัวนี้คือหมายถึงว่าคลายจากอะไรก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นอย่างที่หลวงพ่อพูดคือไม่ใช่กิจของสงฆ์และไม่ใช่กิจของใครด้วยนะ
ใช่ใครที่ทำอะไรเอาไว้คุณต้องยอมรับ สุดท้ายต้องรับผลของมันกันเอง
ถูกต้องฮะใช่แล้วคนที่น่าสงสารที่สุดคือลุงหนึ่งใช่
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย ชีวิต ต้องมาตกระกำลำบากจนถึงขั้นต้องมาตายอะ ถูกครับ ลุงหนึ่งกับลูกสาว
ใช่ ใช่ครับ โดยที่สุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เพราะจากการติดหนี้เขาเยอะ อื้อหือ
ภรรยาตัวเองมีชู้ โอ้โห ไม่รู้เลยนะ คือมารู้ในตอนที่อาจจะมารู้ในตอนที่เสียชีวิตไปแล้วไม่รู้ครับ
ใช่ ตายไปแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องอะไรได้ สิ่งหนึ่งที่มันจะกลับไปตอบแทนของคนที่ทำเรื่องนี้แน่นอนครับ ใช่ครับ
คือวงล้อแห่งเวรกรรม ที่มันจะวนอยู่อย่างนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าผ่านมากี่ปี ใช่
ครับแต่ผมเชื่อว่าเขาเหล่านั้นยังต้องทนทุกข์ทรมาน ไปอีกตราบนานเท่านาน วนเวียนอยู่แถบนั้นอยู่ ครับ
เพราะว่าลุงสอง เสียชีวิตเพราะตัวเองทำกรรมไว้ส่วนภรรยาลุงสองเป็นบ้าแล้วไม่รู้หายไปไหน ครับ
ส่วนลุงหนึ่ง ต่อให้เขาเข้าใจครับว่าเขารับผลทั้งหมดแต่อย่าลืมว่าเขาก็ฆ่าภรรยากับลูกด้วยตัวเองเหมือนกัน อืม
ทั้งหมดเลยมีกรรมหมดแล้ว ใช่ครับมันเป็นวงล้อแห่งกรรมจริง
มันติดตัวไปแล้ว มันคือการผูกกรรมระหว่างคนสองคนแล้วมันก็ลามไปถึงคนที่อยู่ในครอบครัว ใช่
ใช่ โห เนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่านักเล่าท่านนี้เขามีสกิลในการเล่าที่สุขุมนุ่มลึก
วันนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณครูตีนะฮะขอบพระคุณครับ

เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
รับเชิญที่จะมาพูดคุยกับผมในค่ำคืนวันนี้กลับมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราอีกครั้งหนึ่ง
นั่นก็คือคุณเนธนั่นเองครับสวัสดีครับคุณเนธครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยคุณเนธมาพูดคุยกับเราในเรื่องของคุณสายมนต์ดำ ครั้งนี้กลับมาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเราอีก ครับ ครับผม
ในธีมคอนเซ็ปต์ก็คือลองของลองดี วันนี้มาพร้อมกับเรื่องลบหลู่หลอน ครับผม ครับผม
แน่นอนคำว่าลบหลู่มันจะต้องมีการไปทำอะไรที่โอ้โหมันไม่ถูกไม่ควร ถูกไหมฮะใช่ใช่
จนจะต้องมีเรื่องราวที่มันตามมา เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ของใครครับเนี่ย ใช่ครับ
เป็นประสบการณ์ของพี่สาวท่านหนึ่ง อ่า ไม่ใช่ครับ แต่ผมอยู่ในเหตุการณ์ อ่าไม่ใช่ของ คุณเนธนะ ครับผม ครับ
ย้อนไปในวัยเด็กนิดนึงนะครับ ประมาณมสอง ก็พ่อแม่ผมเนี่ยไปทำงานที่กทม.
กรุงเทพนะครับ ผมก็เรียนหนังสือ แล้วก็จะมีพี่สาวท่านหนึ่ง คือเขามีครอบครัวอยู่
บ้านใกล้ๆกันห่างกันไม่เท่าไหร่ ครับ พ่อแม่เขาเนี่ยเสียชีวิต รถมอเตอร์ไซค์ล้ม
อืม ไปประสานงากับเอ่อปิกอัพ แล้วพ่อแม่เขาเนี่ยมีลูกสาวคนเดียว โอ้ ครับ
ลูกสาวเขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมสองปี ก็เรียนอยู่ในชั้นม สี่
พอพ่อแม่เสียชีวิตก็จำเป็นต้องออกจากโรงเรียนเพราะว่าก็ไม่มีใครส่งเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครอบครัวก็ค่อนข้างยากจน พ่อแม่ผมเนี่ยก็เลยรับ น้องคนนี้พี่คนนี้ไปทำงานที่กรุงเทพด้วย
ครับ อ่า พอรับไปทำงานกรุงเทพด้วยเขาก็ไปทำงานทั่วไป แล้วก็ไปได้ดิบได้ดีก็คือไปมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ อืม
เราก็ได้ยินข่าวเราก็ดีใจกับพี่สาวเขาด้วยเขาชื่อพี่สวยนะฮะพี่สวย
วันเวลาผ่านไป ผมก็ได้มาทำงานในกรุงเทพ ตอนอายุยี่สิบกว่าๆพ่อแม่ก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัด
เราก็มันจะเป็นเทศกาลปีใหม่ เราก็ได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัด แล้วพี่สวยเนี่ยก็พาแฟนฝรั่ง อ่า
มาด้วยพร้อมกับลูกหกขวบเป็นผู้ชายนะครับลูกเขา ก็พามาที่ที่หาพ่อแม่ผมแล้วก็เอาดอกไม้มาไหว้อะไรอย่างเงี้ย
ว่าเขาแบบเคยช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่สวยเนี่ยเขาก็บอกว่าซื้อบ้านอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก
บอกได้ไม่เป็นไรครับ บอกว่าซื้อบ้านต่อเพื่อนมาจากจังหวัดพิษณุโลกอยากให้แม่ผมเนี่ย ครับ
พ่อผมเนี่ยได้ไปเที่ยว ว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตกลงกันว่าตอนเช้าเขากลับไปที่พิศนุโลกแล้วผมจะพาแม่เนี่ยไปตอนเย็น
เพื่อจะไปกินอะไรกันสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยครับเออ
แล้วตอนเช้าเนี่ยจะพาพี่สวยเนี่ยไปเที่ยวเชียงใหม่กันตกลงกันว่าอย่างนั้น
เราก็ไปพาแม่ไปในช่วงบ่ายๆเขาขับรถพาไป
พอพาไปพอไปถึงเราก็หาอยู่พักหนึ่งฮะตอนนั้นมันก็ยังไม่ไม่
พอไปถึงแล้วอะมันก็เป็นบ้านสวนบ้านปูนชั้นเดียวมีสองห้องนอน
มีห้องน้ำอะไรทั่วไปแต่มันเป็นบ้านสวน พอผมขับรถเข้าไป
เราไปจอดปุ๊บ พี่สวยนี่ไม่อยู่ ครับ อยู่แต่ แฟนเขา
ชาวต่างชาติกับลูกเขา เราก็เดินเข้าไปแล้วก็ทักทายตามปกตินะฮะ
แต่ว่าเขาพูดไทยไม่ได้เลย ผมก็ใช้งูปลาทักทายไป
พอเข้าไปแล้วเนี่ยสังเกตว่าในมือของเด็กเด็กผู้ชาย
ซึ่งเป็นลูกเขาอะ กำอีกมือนึงเนี่ย เป็นตุ๊กตานางลำ ค่ะ
อีกมือนึงเนี่ยเป็นม้าลายอ่าแล้วก็มีตุ๊กตาอีกสองสองตัว
ครับ วางอยู่คือตุ๊กตาตายายอะไรพวกเนี้ยครับ
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยไปซื้อมาหรือไปเอามาจากไหน อืม
เราก็พยายามจะสื่อสารว่าจะไปไปซื้อมาหรืออะไรยังไงมันก็ไม่เข้าใจกัน
เพราะว่าระหว่างที่คุยมันเขาพูดภาษาอังกฤษนะฮะ
เราก็พยายามมองไปรอบบ้านว่า มันมีสารหรือเปล่าหรือว่าเขาไปเอามาอะไร
ก็ไม่มีสารเราก็พยายามมองมองมองไม่มี
ก็เลยรอให้พี่สวยมาครับเพราะว่าเขาไปจ่ายตลาดไปซื้อโน่นซื้อนี่อะไร
เขาก็มา พอมาปุ๊บผมก็เลยถามพี่สวยว่า พี่สวยอันเนี้ยไปซื้อมาจากไหน อืม
เพราะว่าจริงแล้วมันไม่ดีนะถ้าเกิดไปเอาที่ศาลมาอะไรอย่างนี้
พี่สวยก็บอกว่ามันมีสาร อ่า แต่ว่าคุณไมเคิลเนี่ยครับ
เขาไม่ชอบ อ่า มันตั้งเกะกะบ้าน ครับ เขาก็เลยผลักศาลนั้นน่ะ
ล้มดันล้มไปที่ข้างข้างต้นไม้ครับต้นไม้มันบังอยู่
ผมก็ไม่เห็นต้นว่าสารอยู่ตรงนั้น คือเดิมทีในบ้านหลังเนี้ยที่เขาปลูกอยู่เนี่ย
มันมีสารใช่แต่สามีเขาไม่ชอบใช่ก็เลยไปผลักสารทิ้งใช่
เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองซื้อต่อจากเพื่อนเพื่อนของพี่สวย
อ่าซื้อต่อกัน ใช่เป็นบ้านมือสอง อ๋อไปซื้อต่อเข้ามา
เจ้าของเก่าทำสารไว้ ครับใช่ แล้วก็เขา มีตังค์หน่อยก็ให้มารีโนเวทนิดนึง ครับ
ทำให้มันโอเคอะไรเงี้ยแล้วเขาเพิ่งมาครั้งแรกที่บ้านหลังนี้ อ่า
ฝรั่งก็เพิ่งมาครั้งแรกพี่พี่พี่พี่ฝรั่ง พอผลักไปแล้วแล้วเขาก็
เหมือนดันอะมันเป็นสารไม่ใหญ่มากอะก็ดันออกไปไปแอบข้างข้างต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ผมในความรู้สึกผมผมรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วแหละ
เพราะเราก็เป็นคนไทยเนอะเราก็รู้สึกไม่ดีพอรู้สึกไม่ดีเราก็พูดกับพี่สวยว่า

พี่สวยน่าจะรู้นะ แต่พี่สวยก็พูดมาว่าพี่ขาดเขาไม่ได้ อืม
เขาคล้ายว่าเขาเป็นคนจ่ายเงินดูแลทุกอย่างภายในครอบครัวอะไรอย่างนี้
ถ้าเขาบอกว่าตรงนี้มันไม่โอเคก็ต้องยอมเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเด็กที่เล่นเนี่ย ก็เหมือนจะซนมาก
ทำกับคงกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความรู้สึกเราก็บอกกับแม่ด้วยว่าแบบมันไม่โอเคนะแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็บอกก็ไม่เป็นไรหรอก อะไรประมาณนั้น

ก็หลังจากกินอาหารกันอะไรกัน

พี่สวยกับแฟนเขาแล้วก็ลูกเขานอนห้องแรก

เราก็ออกมาเข้าห้องน้ำ

พอเปิดประตูออกมาก็เดินไปเข้าห้องน้ำ

เหมือนคนโดนปิดปาก
พี่แจ๊ค อืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอย่างเงี้ยเสียงดิ้นอะ
พอเราจะเปิดประตูเข้าห้องแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นอย่างเงี้ย
เราก็เดินไปอีกห้องหนึ่งไปเคาะประตูว่าเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเสียงมันมาจากห้องนั้น เคาะอยู่พักหนึ่งอะไม่เปิด อืม
ไม่เปิดผมก็เลยบิดลูกบิดมันเป็นประตูดึงออกนะครับ บิดลูกบิด
มันเป็นภาพที่แบบ ผมช็อกไปเลย เด็กผู้ชายฝรั่งเนี่ยฮะ ครับ
ลูกเขาเนี่ยนอนตรงนี้ ฝรั่งนอนตรงนี้แล้วพี่สวยนอนริม
คือเรียงกันสามคนเนาะพ่อแม่ลูก เด็กผู้ชายเนี่ยมีเงาดำ อ่า
ปิดปากเขาอยู่อ่าเป็นเงาดำนะผู้หญิงเห็นเป็นรูปผู้หญิงเลยล่ะ
ปิดปากเขาอยู่ แล้วขาเขาก็ยังดิ้นได้เหมือนแตะพื้นนะฮะ
ส่วนตัวฝรั่งเนี่ยตัวแฟนเขาคุณไมเคิลเนี่ย มีผู้หญิงนางรำ อืม
เหยียบอยู่บนตัว นอนหงาย แล้ว พี่สวยนอนตะแคงเข้าข้างฝา
ข้างฝาผนังแล้วมีคุณลุงท่านหนึ่งถือไม้ตะพด จิ้มอยู่
แล้วก็หัวเราะ แล้วสักพักนางรำ ตนนั้น อืม
เขาก็หันมาหาผมเพราะผมเปิดประตูไปแล้วผมก็จะ รู้สึกตกใจ คอเขาก็ตรงๆอยู่ ครับ
เขาก็หักเป๊ะลงมาหาเราแล้ว ก็นิ้วที่เขากำลังลำลำอยู่ อ่าอ่า
ว่าชี้เป๊ะมาตรงนี้เป็นจังหวะพอดีอะ ผมก็โอ้โห ช็อก ครับ
พอช็อกปุ๊บผมก็ปล่อยปล่อยประตู ประตูก็ปิดดังตั้ม เฮ้ย
ปิดเข้าไปเอง ช็อกสุดสุดอะพี่แจ๊ค ครับ เฮ้ยภาพนั้นเป็นใครใครก็ช็อกนะ
ใช่เปิดประตูเข้าไปเนี่ยมามาตนเดียวยังถือว่าหนักพอแล้วนะ ใช่
อันนี้สามเลยนะฮะ ใช่สามตนเลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่า
ผมมองไม่สุดผมมองแค่ตรงนี้ตรงนี้ผมก็จะช็อกแล้ว ครับ
แล้วประตูก็ปิดดังตึ้มคือในใจคิดว่าจะโทรเรียกรถพยาบาล ครับ
หรือจะโทรหาพระอาจารย์ที่นับถือกัน อืม ก็เลยเข้าไปปลุกแม่ ครับ
เข้าไปบิดลูกบิดปลุกแม่แม่แม่แม่ มีผีอยู่ห้องโน้น อ่า
คือเขาเหยียบหน้าอกเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แบบใช่เหรอลูกอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่แม่ไม่เชื่อมออกมาดู
พอแม่ก็เดินออกมาแล้วเราก็บิดลูกบิดอีกคราวนี้มันล็อกข้างใน
ล็อกใช่มันล็อกข้างใน พอล็อกข้างในผมก็จะเอายังไงดี
มันเปิดไม่ได้แล้ว แล้วบ้านเนี่ยก็เป็นผ้าม่านปิดหมดเลย
สนิทหมดเลย ก็กลางคืนก็เลยโทรไปหาเพื่อน อืม
เพื่อนคนเดิมที่อยู่บ้านมันห่างไกลกันไม่เท่าไหร่
ประมาณสี่สิบโล โทรไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่รับโทรอยู่พักหนึ่งอะฮะ
ไม่รับยังไงก็ไม่รับเราก็รู้สึกว่าจะต้องโทรเรียกรถพยาบาลแล้ว
หรือว่าจะโทรกลับไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ไม่ใช้โทรศัพท์
ก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องขับรถพาแม่ไปหาพระอาจารย์ด้วยตนเองเลย
เพราะว่าเจออย่างนี้มันเต็มเต็มสูบเลย แม่ก็บอกว่า ลองเคาะประตูดูอะไรดูให้มันแบบให้เขาตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ย ครับ
ผมก็เคาะอยู่พักหนึ่งอะพี่แจ๊คเคาะเคาะเคาะเคาะอยู่พักหนึ่ง
เคาะจนสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนแก่พูดออกมา
มึงออกไปจากบ้านกูพูดเสียงแบบดุดุอย่างแรงเลยนะครับ ครับ
ทีนี้แม่เชื่อเลยเพราะว่าในห้องนั้นไม่มีคนแก่ครับ
แม่ก็เชื่อเลยทีนี้แม่ก็เลยบอกว่างั้นไปหาไปหาพระอาจารย์เลย
ผมก็เลยพาแม่เนี่ยขับรถไปที่จังหวัดบ้านเกิดที่ผมอยู่ อืม
ก็ไปเคาะกุฏิท่านท่านก็บอกว่าเจอดีกันมาอีกแล้วสิ อ่า
ถึงมาหาบอกเจอดีดีมากเลยครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อไปนะไปหน่อยได้ไหมเพราะว่าเรื่องนี้มันด่วนมากเลย
เขาเหยียบหน้าอกผมก็เล่าเล่าเล่าเล่าเล่าแบบลวนอะลวน
พ่อท่านก็บอกว่างั้นไปตามลูกศิษย์วัดมาอีกคนนึงไปด้วยกัน
หลวงพ่อก็ห่มผ้าห่มอะไรผมก็พามา แล้วใจหนึ่งก็เป็นห่วง
ว่าในห้องมันจะเกิดอะไรขึ้น เออ
พอมาถึงพอหลวงพ่อท่านลงจากรถ ครับ
พอท่านเหยียบเหยียบไปที่พื้นหลวงพ่อท่านบอกว่า
โอ้บ้านหลังนี้โดนของเนี่ย อ้าว
มันไม่เกี่ยวกับสารที่เองพูดแล้วอะไร ค่ะ
สารก็มีส่วนแต่บ้านหลังเนี้ยโดนของพูดอย่างนี้
หลวงพ่อท่านก็เลยบอกให้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะพูดกับเขาเอง
ครับ พ่อท่านก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ไปเคาะประตูสามที
แล้วก็บอกว่าโยม ปล่อยได้แล้ว อืม
ขอให้ปล่อยได้แล้ว เพราะว่าถ้าไม่ปล่อยเนี่ย
จะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวนะครับ
ปล่อยได้แล้วไอ้สิ่งที่โยมทำมาเนี่ยมันก็บาปกรรมพอแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็เรียกผมเข้าไปให้ไปเปิดประตูครับ
ผมก็ไปเปิดประตู สรุปว่าสามคนนอนหลับกันสบาย อ่า

พอไม่เกิดอะไรขึ้นปุ๊บ หลวงพ่อเขาบอกว่านี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละ
แต่ตอนเช้ามาจะหนัก ครับ
ผมก็ไปปลุกไปปลุกไปปลุกลุกลุกลุกลุกมา
แล้วเขาก็ตื่นแบบเหมือนสะดุ้งเฮือกอะ อ่า
คนที่เป็นฝรั่งนะครับเขาก็อย่างนี้เฮือกขึ้นมา
แล้วเขาก็ตาตั้งเลยแล้วเขาบอกว่ากลัวมากกลัวมากกลัวมาก

แล้วพี่สวยเนี่ยก็เป็นคนแปลว่าแบบเหมือนกลัวมากกลัวมากกลัวมาก
แล้วก็มากอดกอดกอดพระกอดพระ
พระท่านก็เลยบอกว่า พากันไปที่วัดก่อนโยม
อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วแหละถ้าอยู่ที่นี่
ไปกันหมดแน่เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็โดนของเหมือนกัน อ่า
ก็เลยพากันมาที่วัด พอ ครับ
เช้ารุ่งขึ้นเนี่ยฝรั่งท่านนั้นอะ
ก็ไปนอนที่สารา แล้วก็แบบว่าให้พรมน้ำมนต์ทำพิธีโน่นทำพิธีนี่
ก็แบบว่าเล่ามาทั้งหมดเลยแล้วก็ให้พี่พี่สวยได้แปล
ว่าเจออย่างนี้เจออย่างนี้เจออย่างนี้จริงอย่างที่ผมเห็นจริง
อย่างนั้นจริงแต่เหมือนกับเจอในความฝัน

ทีนี้เรื่องมันก็ยังไม่จบ ฮะ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าไปตามคนที่ขายบ้านหลังนั้นมา
เพราะว่าบ้านหลังนั้นมีปัญหาแล้ว แล้วโยมก็อยู่ไม่ได้ด้วยอืม
ถ้าอยู่ไปอะมันจะแย่ยิ่งกว่านี้ ค่ะ
พี่สวยเขาก็เลยโทรศัพท์ไปหาพี่คนนั้นว่าคนที่ขายบ้านกัน
เพราะว่ายังจ่ายกันไม่หมดนะ คือจ่ายแบบประมาณ แปดสิบ
เท่าที่เขาที่ฟังมานะครับครับ
ก็โทรไปก็ได้สอบถามว่าให้มาที่วัดได้ไหม
มันเกิดปัญหาแต่ไม่อยากบอกว่าปัญหาอะไร
อยากให้มาเที่ยวเจอกันเพราะว่าถ้าเกิดถามตอนนี้อาจจะไม่บอก
พี่คนนั้นเขาก็มาเขาขับรถมา
พอเขามาถึงวัดถึงอะไรเขาก็มาคุยกัน
หลวงพ่อท่านก็เลยถามว่า โยมบ้านหลังเนี้ยที่ขายเพราะอะไร อ่า
เขาบอกเขาไม่อยู่เขาไปได้สามีแล้วเขาก็เลยไม่อยู่เลยค่อยขาย อืม
บอกหลวงพ่อมาตรงๆนะถ้าไม่บอกหลวงพ่อตรงมา
หลวงพ่อจะไม่แก้ให้ เขาก็เลยยอมบอกว่า อืม
คนที่มาอยู่เก่าอะที่เขาขายให้อะ เป็นสามีเก่าของเขา ครับ
แล้วสามีคนนี้เคยอยู่กับเขามาก่อน
พออยู่กับเขามาก่อนแล้วสามีคนนี้ไปมีเมียน้อย
พอไปมีเมียน้อยเนี่ยทำของใส่ที่บ้านหลังนี้อ่า

ใช่เมียน้อยเป็นคนทำไม่อยากให้อยู่กันดี
อยากให้แบบไปให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือว่าผู้ชายเนี่ยไปติดเมียน้อยแล้วสักพักนึงก็กลับตัว
มาอยู่กับแฟนคนนี้เหมือน เดิมอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม
ก็เกิดการแค้นเคืองกัน
พอแค้นเคืองกันทีนี้ก็สารพัดวิธี
ทั้งเท่ากระดูกผีไตโหงโน่นนี่นั่นเต็มเลย

ถ้ากูไม่ได้อยู่มึงก็ไม่ต้องอยู่กันอะไรประมาณนี้
ครับ หลวงพ่อท่านก็เลยว่า

ใช่ซึ่งไม่ใช่แฟนคนปัจจุบัน
เพราะปัจจุบันเขามีแฟนอีกคนนึงเขาไปอยู่ข้างนอกครับ

ใช่ก็เลยก็เลยได้ขายบ้านหลังนี้ ครับ

งั้นเราไปกันที่โน่น
ไปแก้ทุกอย่างให้มันดูสะอาดให้มันดูขาว

ก็เลยไปทำพิธีหลวงพ่อท่านไปทำพิธีหมด
แล้วให้ผู้หญิงคนนี้ที่เป็น อ่า แฟนเก่าเขาเนี่ย
ไปเชิญทุกอย่างออกหมดเลย
สวดถอนสวดไล่ทุกอย่างออกหมด
แล้วทีนี้ก็เสร็จพิธีตรงนั้น

พอไม่เคยเจอแบบนี้ก็เลยมาพูดกับพี่สวยว่า

เขาก็เลยทุกวันนี้
เขาเปลี่ยนศาสนามาใช้ศาสนาพุทธ เหรอ
ใช่ คือเจอเรื่องนี้ปุ๊บเปลี่ยนเลย
ใช่เขาเชื่อว่าเรื่องนี้มีจริง
แล้วทุกวันนี้เขากลับมาทุกครั้ง

แล้วพาลูกชายคนนั้นมาทำด้วย

เปลี่ยนทัศนคติตัวเองใหม่ทั้งหมด ใช่
ใช่จากคนไม่เชื่อจากคนลบหลู่ทุกอย่างเลย
กลายเป็นคนที่ใส่ชุดขาวทั้งสามคน

มันเป็นภาพที่สวยสดงดงามมากเลยที่ผมไม่เคยเห็น
แล้วเราก็ได้ไปรู้ว่าเรื่องของอย่างนี้มันมีจริง
แล้วเราก็เจอเต็มๆเขาก็เจอเต็มๆเหมือนที่เราเจอกัน
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าลบหลู่หลอนจริงๆเรื่องนี้
คือเรื่องนี้มันจะไม่ถูกเฉลยเลย
ถ้าชาวต่างชาติคนนี้ไม่รู้สึกถูกฉลกกับสารพระภูมินี้
ก็เลยไปผลักสารนี้ล้มทิ้ง

ลูกก็เลยเห็นว่าบนศาลแน่นอนครับ
ก็จะมีตุ๊กตานางรำมีตุ๊กตานู่นนี่นั่นวางอยู่บนศาล

กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ทั้งสามคนเจอ
แล้วมันก็โยงไปถึงเรื่องเก่าที่มันเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้

แต่ทีนี้ว่าเรายังไปทำไอ้สิ่งที่มันอาจจะปกป้องคุ้มครองก็ได้
ไปเอาออกอีกมันก็กลายเป็นแบบพึบเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเนธเห็นนะตอนนั้นที่บอกว่า
แต่ละคนเนี่ยเหมือนจะเจอบางสิ่งบางอย่างมากดทับไว้อย่างละตน
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามีรอจ่อคิว อีกหรือเปล่า ใช่
เพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยน่าจะมาจากศาล
แต่นอกศาลล่ะที่เขาทำไว้ในบ้านหลังนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้มาเกิดขึ้นก่อน
แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้หรือเปล่า

เพราะทุกวันนี้เขาก็ยังมาที่บ้านหลังนี้อยู่
ก็จะมากันมาที่พิศนุโลกหลังนี้

กลายเป็นว่าแก้แล้วมันอาจจะดีขึ้นก็ได้

ทุกวันนี้ก็มีศาล ตั้งใหม่ ครับ
แล้วก็มีหิ้งพระ อ่าสวดมนต์ อ่า

วันนี้เราอาจจะได้ฟังเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับการลองของลองดี
แต่มันมีผสมผสานเกี่ยวกับเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ
มันมีก่อนเกิดเหตุ

มันมีเหตุการณ์ทั้งหมดมาผสมผสานกัน

เขาไม่รู้สึกว่าเขาไม่ชอบสารสารนี้

อนาคตมันอาจจะมีอย่างอื่น

เขาอยู่กันไม่ได้หนักกว่านี้ก็ได้

เหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาโดนจิตโดนใจมั้ง

เพราะฉะนั้นฮะอะไรก็แล้วแต่ที่มัน

มีการทำอะไรไว้แบบนี้
ถ้าเราไม่เชื่อไม่ศรัทธา
เราก็อย่าไปทำลายความศรัทธาของใครที่เขาทำเอาไว้ ใช่
ต่างคนต่างเชื่อต่างคนต่างยึด
ในสิ่งที่ตัวเองคิดกันดีที่สุด
หรือภาษาชาวบ้านก็คือต่างคนต่างอยู่

เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
เรื่องราวลักษณะแบบนี้นอกจากเรื่องนี้แล้วนะครับ
ผมยังจำได้ดีมีอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเด็กต่างชาติเหมือนกัน

ผลสุดท้ายอันนี้จากเรื่องเล่านะ

ตายจากการกระโดดอยู่ก็กระโดดลงมา

แล้วก็กระโดดลงมาที่ชั้นล่างเสียชีวิต
อันนี้เป็นเรื่องเล่าซึ่งมันไม่มีอะไรมาบ่งบอกได้ครับว่า
สิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
แต่เราฟังไว้ให้มันเป็นอุทาหรณ์ฟังให้มันเป็นคติเตือนใจก็แล้วกัน

เอาละฮะคืนนี้สถานีผีดุของเราก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะฮะ

และครั้งหน้าครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญที่ Channel YouTube ไทยรัฐของเราเหมือนเดิมครับ
จะได้ไม่พลาดในตอนที่ทาง Channel YouTube ไทยรัฐเนี่ยเขามีการอัปเดตรายการต่างๆให้พวกเราได้รับชมกันฮะ
วันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับ
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
ที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่วันศุกร์หน้า
วันนี้ไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ

ขอบพระคุณ ครับสวัสดีครับ